ท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับ
ใช้เวลาไม่จำกัดเชิญครับ
กลับเรียนท่าน ประธานที่เคารพครับ ที่ผ่านมาท่านสุทินคลังแสง
ประธานวิบฝ่ายค้านนะครับก็ได้อภิปราย เพื่อ อภิปราย
ญัตติที่ผู้นำฝ่ายค้านได้แถลงต่อประธาน และก็สภาแห่งนี้ไว้แล้วนะครับ
ต่อไปก็คงจะเป็นหน้าที่ของผมและสมาชิกสภาผู้แทนฝ่ายค้าน นะทุกคนนะ
จะได้อภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีที่ได้นำเสนอยติไปแล้วนะครับ
ก็กลับเรียนท่านประธานว่า สำหรับในความรับผิดชอบของผมนะครับ
การไม่ไว้วางใจนะฮะ ผมจะขออภิปราย สามท่านด้วยกันนะครับ
รวมทั้งเป็นประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจด้วย
ท่านที่สอง ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับรองนายกรัฐมนตรีนะครับอดีตประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจนะครับ
และท่านที่สามก็ท่านพลเอกอนุพงศ์ เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ครับ ครับ ก็กราบเรียนท่านประธานนะครับ และพี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่ตอนนี้ว่า
ความจริงแล้วเนี่ยนะฮะ ผมเองกับ ผู้ถูกอภิปรายทั้งสามท่านเนี่ย
ก็พี่น้องกันทั้งนั้นแหละครับ นะจบมาจากสถาบันเดียวกัน นะ
บางคนเป็นรุ่นพี่นะครับบางคนก็เป็นรุ่นน้องผม
ถ้าไม่สาหัสสากันจริงๆนะครับผมก็กราบเรียนว่า ผมคงจะไม่แตะหรอกนะครับ
แต่ตลอดระยะเวลาที่ท่านบริหารประเทศมาในตำแหน่งที่กราบเรียนเมื่อสักครู่เนี่ย
เป็นระยะเวลา ติดต่อกันเจ็ดปีเต็มแล้วเนี่ยนะฮะ
ประเทศชาติบ้านเมืองเราไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็น ด้านสังคมเศรษฐกิจด้านความมั่นคง นะด้านการทหารด้านอะไรต่างๆนะครับ
ล้มเหลวไปหมดนะครับล้มเหลวไปหมดจนกระทั่งผมขอกราบเรียนว่า
เนี่ยผมเนี่ยนะฮะ จำเป็นแล้วนะครับ
ที่จำเป็นจะต้องมาอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
พี่น้องที่ร่วมเรียนสถาบันเดียวกันมานะครับ
ท่านประธานครับรู้สึกว่าเครื่องฉายภาพอะไรต่างๆนะจะเสียนะฮะ นะครับ
ครับสำหรับญัตตินะครับ
ที่ผมจะกราบเรียนในเบื้องต้นนี้ก็คือว่า
บริหารทั้งสามท่านเนี่ยนะฮะ
บริหารราชการแผ่นดินล้มเหลว ผิดพลาดบกพร่อง
ไร้ประสิทธิภาพ ไร้ภูมิปัญญาไร้ความสามารถ
ไร้คุณธรรมจริยธรรมไร้จิตสำนึกความรับผิดชอบ
แล้วก็ไร้วุฒิภาวะนะครับ

ครับมีพฤติการช่อฉน
เพื่อประโยชน์ของตนเองและพวกพ้อง

คำว่าฆาตการก็หมายความรวมถึงข้าราชการตำรวจทหารฝ่ายปกครองเนี่ยนะครับ
ทั้งสามท่านปกครองเนี่ยนะครับ
เข้าไปแสวงหาผลประโยชน์

จนเปิดเหตุให้เกิดการแพร่ระบาด
บาดของโรคโควิดหนึ่งเก้า
นะครับ กับสำหรับ บ่อนการพนันนะครับ นะลองเปิดคลิปสิครับ
ท่านนายกก็พูดว่าหนึ่งร้อยนายกก็ทำมาได้นะ
ใครจะเก่งกาดสามารถแค่ไหนก็ทำไม่ได้ทั้งนั้นนะครับ
ท่านดูนะครับ เล่นการพนันเหมือนกัน

ต่อให้ร้อยนายกก็ทำไม่ได้หรือถ้าใครที่ว่าเก่งกาจสามารถ
มันก็ไม่ได้อย่างนั้นต่อให้ร้อยนายกก็ทำไม่ได้
ร้อยนายกก็ทำไม่ได้ร้อยนายกก็ทำไม่ได้
ครับ ก็ขอกราบเรียนว่า เรื่องบ่อนการพนันเนี่ยนะครับ
ถ้าเทียบปัญหาของประเทศชาติแล้วเนี่ย มันเป็นปัญหาเล็กจิ๊บจ้อยนิดเดียวนะครับ
อย่าว่าแต่นายกเลยนะฮะ ข้าราชการตำรวจ
จริงๆแล้วก็สามารถจะทำได้นะครับ แต่ท่านนายกเนี่ยท่านถึงกับเอ่ยปากออกมาว่า
หนึ่งร้อยนายกก็ทำมาได้
แล้วปัญหาบ้านเมืองเราอย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ย มันจะมีปัญหาทั้งเด็ดเศรษฐกิจสังคมความมั่นคง
ต่างมากมาย แล้วท่านจะมีปัญญาอะไรทำครับ
นะ ท่านบอกท่านท่านไม่ได้นะ ถ้าท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรแล้วพูดป่าบ่อนไม่ได้
โอเค ผมรับได้ เพราะไม่มีหน้าที่ นะครับ
แต่ท่านเป็นทั้งนายกรัฐมนตรีนะครับ เป็นทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เป็นทั้งประธานกตรมีอำนาจแต่งตั้งข้าราชการตำรวจระดับในพลขึ้นไปนะครับ
ว่าทำไม่ได้นะฮะแล้ว ประเทศอื่นก็จะมองเราว่าไงครับว่า
นายกเรานะครับ มีวุฒิภาวะหรือเปล่า
มีความรู้ความสามารถหรือเปล่า แค่บ่อนการมันแค่เนี้ยนะครับ
เออหมดปัญญาแล้วนะครับที่จะปราบถึงกับกล้าพูดออกมาว่า
นายกร้อยนายกก็ทำไม่ได้ นะแล้วผมกราบเรียนท่านตรงๆว่า
ถ้าท่านพูดว่าท่านทำไม่ได้ นะ คนเดียวนะผมทำไม่ได้ครับเรื่องบอล
นะฮะมันเป็นปัญหาอย่างนู้นอย่างนี้ผมทำไม่ได้
นะมันก็จะแคบเข้ามาอีกนิดหนึ่งนะฮะ
แต่ถ้าท่านไปบอกหนึ่งร้อยนายกก็ทำไม่ได้
ถ้ากับว่าท่านดูถูกภูมิปัญญาของนายก
รัฐมนตรีท่านอื่นด้วยว่าไม่มีปัญญาแล้วปราบบ่อนเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ว่าท่านพูดคำนี้ออกมาได้ยังไงนะครับ
นะ ท่านพูดได้ไงครับนะครับผมไม่เข้าใจจริงนะครับ
คำพูดเหล่านี้ที่จะออกมาจากปากนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะครับ
เพราะฉะนั้นผมจะขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นนายกรัฐมนตรี หรือผู้จัดการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ที่จะจับ บ่อนการพนันได้ แม้แต่ในร้อยในพันนะครับ
ก็จับได้ เดี๋ยวผมจะกราบเรียนข้อเท็จจริงให้ท่านดู
นะฝากท่านประธานเรียนท่านนายกด้วยนะครับ ว่าระดับในพัน

วนะครับศิโรราบเจ้าของบ่อนติดคุกมาหมดนะครับเขาสามารถทำได้ ไม่จำเป็นต้องใช้ถึงขั้นระดับผบตรหรือนายกรัฐมนตรีนะครับมาทำแต่ถ้าเป็นคำพูดของ ในสิบพลตำรวจนะ ว่าผมไม่มีปัญญาที่จะจับบ่อนหรอกอันนี้ผมเชื่อนะครับ
ผมก็ไม่อยากจะไปเปรียบเทียบว่าท่านนายกตรีเนี่ยนะครับ หรือ ท่านรองน้ำตรี
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ไม่สามารถปราบปรามบ่อนการพนันได้
จนกระทั่งนายกตรีเอ่ยปากมาว่า หนึ่งร้อยนายกก็ไม่สามารถปลดบ่อนกับมันได้
ไปเทียบ สติปัญญา ความรู้ความสามารถนะครับเท่ากับในสิบพลตำรวจที่ผมเคยปกครองมานะครับ
ครับสำหรับประเด็นที่ผม ท่านประธานครับ ขอประท้วงครับ
สำหรับประเด็นที่ผมจะอภิปรายนะครับ ท่านเสรีพิสุทธิ์ครับขอ
แป๊บหนึ่งมีผู้ประท้วงท่านประท้วงผิดข้อบังคับข้อไหนครับ หกสิบเก้า
ขอประท้วงผู้อภิปราย ข้อบังคับที่หกสิบเก้า
พูดจาวดวนซ้ำซากน่าเบื่อหน่ายนะครับ
ขอให้ผู้อภิปรายก็อยู่ในข้อบังคับด้วยครับ
พูดหลายครั้งหลายคราครับ

ก็ท่านจะอภิปราย

ขอให้ท่านกลับไปดูสมัยท่านเนี่ย

ท่านศิระครับ ผมฟังพอเข้าใจแล้วครับ เชิญนั่ง นะครับ ครับ

ครับท่านนั่งครับผมจะได้วินิจฉัย

เสรีพิสุทธิ์ท่านก็ยังพูดอยู่ในประเด็นนะครับ

ในการอภิปรายไม่จำกัดเวลาด้วย

เชิญท่านเสรีพิสุทธิ์อภิปรายต่อเลยครับ

การพนันรายใหญ่ในอดีต

จากการพนัน มากน้อย

สี่ใคร ใครได้รับผลประโยชน์

ห้าบ่อนการพนันพระรามสาม
หก บ่อนการพนันภาคตะวันออก

ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากบ่อนการพนัน

ประเด็นการแต่งตั้งข้าราชการเข้าไปแสวงหาผลประโยชน์

เก้า ผมจะได้มอบหมายให้สมาชิกสภา
แทนราชดรในพักของผม

ในรายละเอียดต่อไปนะครับ

อยู่ยั้งยืนยงนะครับ

เห็นไหมตัวแดงๆตรงกลาง

ผมปราบการพนันมาเยอะแยะนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นตำรวจฝ่ายปกครอง

ทหารนี่ยังมาทีหลังนะครับ

ข่าวมันชักวุ่นวายเต็มทีแล้ว

ก็จะมีข้อตกลงกันระหว่าง

ว่า เอ้า ให้จัดมา

การขอจับนี่คือต้องจับเฉพาะนักการพนัน

ลายนี้ตกลงเอามาเลยร้อยคน

ข้าราชการตำรวจเข้าไปจับกุมทลายบ่อน
โอ้โห ภาพสวยเลย

นักพนันทั้งหมดก็รับสารภาพ

ส่งอายการในการส่งฟ้องศาล
รับสภาพมันง่ายไม่ต้องทำสำนวนอะไรมากนะครับ
ไปถึงศาลก็รับสารภาพนะครับศาลก็สั่งปรับ
คนละสองพันนะครับนะเจ้าของบ่อนการพนันก็ตกลงกับนักการพนันไว้แล้วเนี่ย
โอเคถ้ามีการจับการปรับคอนคอจับนะเขาจะต้องเป็นคนจ่ายค่าปรับให้เอง
เพราะฉะนั้นพอสารสั่งปรับนะครับคนละสองพันบาทร้อยคนเท่าไหร่ครับ
สองแสนนะครับเจ้าของพนันก็จะให้คนถือเงินสองแสนเนี่ย
ไปจ่ายค่าปรับที่ศาลนะแทนนักการพนันหนึ่งร้อยคนนั่นนะครับ
เพราะฉะนั้นท่านไปดูได้เลยใบเสร็จ นะใครรับสารภาพความจริงคนนั้นก็ต้อง
จ่ายเงินค่าปรับของตัวเองใช่ไหมสองพันบาทแต่ท่านไปดูเถอะนะครับที่ศาล
ใบเสร็จใบเดียวครับจับร้อยคนจับห้าสิบคนจับร้อยยี่สิบคน
อะไรก็แล้วแต่ใบเสร็จมันจะใบเดียวทั้งนั้นนะครับ
คลิปต่อมาครับภาพต่อมา การใช้ฮอจับบ่อนการพนัน
ท่านเห็นไหมฮะ อันนี้คือบ่อนลอยฟ้านะครับ มีครั้งหนึ่ง นะ
ประมาณสี่เจ็ดสี่แปดผมจำไม่ได้แน่ชัด นะ มีการโอ้โห
จัดฉากจากมโหฬารเพราะไอ้บ่อนลอยฟ้านี่มันจับยาก
นะท่านเห็นไหมหน้าบ่อลอยฟ้าจะตึกสามชั้นจะเข้าไปยังไง
นะครับบ่อลอยฟ้าอยู่ตรงกลางเนี่ย เขาก็มีการจัดฉากมีการขอจับกัน
นะครับ โดยใช้เฮลิคอปเตอร์บินไปลงนะที่ดาดฟ้านะครับ ก็ตกลงกันแล้วนี่ครับ
ว่าขอจับ ขอสักเท่าไหร่ห้าสิบคนแปดสิบคน นะครับ
ไม่มีการจับเจ้าของบ่อนนะฮะก็สรุปได้ว่าก็จับมาได้
นะครับเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วครับส่งฟ้องศาลไปเจ้าของบ่อนก็ไป
ส่งคนไปจ่ายค่าปรับนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าขอจับโดยเจ้าของบ่อนเนี่ย
ไม่ถูกจับนะครับ นะเจ้าของไม่ถูกจับโอ้โหสังคมตบมือ
ให้ตำรวจกันเกลียวกราวนะครับว่าใช้ยุทธวิธีในการปราบบ่อนนะครับ
เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะ ถึงกับขนาดต้องใช้ฮอนะไปจับกลุ่มบ่อนการพนัน
แต่ความจริงอย่างผมจะกลับเรียนสั้นๆเพียงว่าโถ่เอ้ย
แหกตาประชาชนไปอยู่ได้อัยการก็ดีศาลก็ดีถูกแหกตาไปหมด
แค่หอบินไปเท่านั้นเองนะครับไอ้นักการพนันที่เล่นอยู่ชั้นแปดเนี่ย
มันก็ลุดไปชั้นเจ็ดชั้นหกหมดแล้ว นะถ้าลงไปได้จริงมันก็จะ
ห้องว่างเปล่านะครับ ไม่เจอหรอกนักการพนันสักรายนะครับ
ผมจะกลับเรียนว่าเนี่ยการขอจับมันเป็นอย่างนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเจ้าของบ่อนการพนันเนี่ยจะไม่มีการถูกจับ
จากวันนี้ไป พรุ่งนี้ก็เปิดบอลได้อีก นะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อตกลงกันระหว่างอ่า
เจ้าหน้าที่ของรัฐกับเจ้าของบ่อน นะครับสำหรับการจับกลุ่มบ่อนการพนัน
รายใหญ่นะในประเด็นที่สองของผมในอดีตความจริงมีเยอะนะฮะ
เล่าไปหมดผมขออนุญาตนำเรื่องบ่อนประตูน้ำกับบ่อนลอยฟ้า
นะครับรบกวนเวลาสภาไม่นานนะครับมาสั้นสั้น
เพื่อกราบเรียนท่านประธานถึงวิธีการจับกลุ่มบ่อนการพนันรายใหญ่เนี่ย
ฝากไปเรียนท่านนายกตรีท่านรองนายกตรีด้วย
ที่ท่านบอกไม่สามารถจับกลุ่มได้นะครับไม่สามารถจับกลุ่มได้นะครับ
นะว่าเฮ้ยเขาจับคุณได้นะไม่จำเป็นจะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีหรอก
นะครับ ก็กราบเรียนว่า เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ในสมัยนั้นผมดำรงตำแหน่งเจรตำรวจแห่งชาตินะครับ โอ้ยบ่อนการพนันเยอะแยะเลยท่าน
อบายมุขมันเยอะ ก็ออกคำสั่งนะครับ
แต่งตั้งผมเป็นประธานอนุการปราบปรามผู้มีอิทธิพล
บ่อนการพนันและอบายมุขทั้งหลาย
ผมเป็นเจรตำแห่งชาตินะครับ
ไม่มีกำลังอยู่ในมือ นะฮะ
ผมก็ขออนุมัตินะ
บุคคล เจ็ดสิบแปดสิบคนนะครับ
เจ็ดสิบแปดสิบคนนี้หมายความว่าผมต้องคัดเลือกนะครับ
ผมคัดเลือกหัวหน้าชุดเฉพาะพันธบริเอกพิเศษ
ไม่เอาในพลนั้นผู้ใหญ่เกินไปแล้วก็มีภาระหน้าที่
พันตำรวจเอกพิเศษระดับรองผู้การเนี่ยนะ
จังหวัดมันมีหลายคนหรือหน่วยมีหลายคน

ไอ้ที่จะมาหากินกับบ่อนไม่เอานะหากินกับอบายมุขไม่เอานะ
มาอยู่กับพี่ต้องตั้งใจทำงานนะต้องทำให้สำเร็จนะ
ก็แค่นี้เองท่านนะครับผมก็คัดคนมานะครับ
เพื่อมาจัดการกับบ่อนการพนันนะครับ
ก็ การจับกลุ่มเนี่ยนะครับก็สามารถนะจับกลุ่มได้
แม้กระทั่งเจ้าของบ่อนการพนันนะติดคุกแล้วปิดตาย
จนกระทั่งทุกวันนี้นะครับไม่ใช่ขอการขอจับนะครับ
ดังที่ได้กราบเรียนให้ทราบนะครับ

ขอประท้วงผู้อภิปรายครับข้อบังคับที่หกสิบเก้าครับ
อภิปรายนอกประเด็นครับวันนี้ไม่ได้มาเล่าถึงอดีต
อวดอ้าง นะครับแต่วันนี้เราอภิปรายไม่ไว้ใจท่านนายกรัฐมนตรี
อย่ามาทำเก่งไปทำอะไรอดีตมาเล่าปราบบ่อนเพื่ออะไร
นะครับใครเขาก็รู้ระหว่างที่ท่านเป็นพบตรนะครับ
ป่าบอนประตูน้ำแต่ไม่ป่าบ่อนกิ่งเพชร
เพราะว่าบ่อนกินเพชรเป็นเพื่อนของภรรยาหรือใช่หรือไม่นะครับ
ฝากถามผู้อภิปรายด้วยครับขอขอขอให้ท่านประธานวิจัยด้วยครับ
ขอวินิจฉัยครับ คุณศิระครับท่านเสรีพิสุทธิ์ท่าน
ท่านกำลังตั้งประเด็นการอภิปรายเรื่อง บ่อนการพนัน
ฉะนั้นท่านอาจจะเกริ่น ว่าบ่อนการพนันในประเทศไทยมีอะไรยังไงบ้าง
ก็คงเป็นเรื่องประกอบการอภิปรายเดี๋ยวติดตามท่านสักหน่อยครับ
ยังไม่ได้ผิดข้อบังคับอะไรเชิญท่าน
ขอบคุณท่านประธานอย่างยิ่งครับ ผมผมวินิจฉัยแล้วว่าท่านเสรีพิสุทธิ์
ไม่ได้ผิดข้อบังคับ ท่านจุลพันธ์จะประท้วงเรื่องอะไรครับ
ท่านประธานครับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เพื่อไทยเชียงใหม่
ประท้วงท่านประธานครับตามข้อบังคับการประชุมข้อที่เก้า
เมื่อมีผู้ประท้วงเนี่ยนะครับต้องแน่นอนต้องบอกเรื่องของข้อบังคับการประชุม
ต้องบอกพฤติกรรมที่กระทำผิดแต่ข้อบังคับการประชุมข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
เนี่ยบอกชัดเจนว่าผู้ที่ประท้วงเนี่ยไม่มีสิทธิ์ครับ
ในการที่จะมาอภิปรายหรือว่ามา ตอบแทนรัฐมนตรี
เพราะคนที่จะตอบคือรัฐมนตรีเท่านั้นท่านประธานเมื่อมีผู้ประท้วงเนี่ย
ท่านประธานต้องดูด้วยครับอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยเป็น
พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมคือท่านประธานปล่อยให้มีการอภิปราย
มีการพาดพิงเรื่องมันจะไม่จบนะครับ
การประชุมเราจะยาวนานขึ้นอีกเพราะฉะนั้นท่านประธานต้องควบคุมการประชุม
ตามข้อบังคับของการประชุมข้อที่เก้าด้วยครับ
ครับก็อยากจะเรียนท่านจุลพันธ์นะครับว่า
ผมก็ได้ฟังแล้วก็ให้ผู้ประท้วงได้อธิบาย
ว่าประท้วงด้วยเหตุผลอะไรผมก็ให้สิทธิ์ทุกคน
เพราะท่านเวลาท่านสส ยืนขึ้นยกมือท่วมพ้นศีรษะ
ก็ต้องเป็นสิทธิ์ที่สมาชิกที่จะต้องประท้วงได้เราก็ให้
ในขณะเดียวกันก็ต้องฟังการชี้แจงว่าประท้วงเพราะสาเหตุอะไร

เพราะก็อยู่ในประเด็นการอภิปรายอยู่
ครับผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่เรา วินิจฉัยอย่างนี้แหละครับ
เชิญท่านเสรีพิสุทธิ์ได้อภิปรายต่อครับ
ขอบคุณท่านประธานครับผมครับก็คิดว่าพี่น้องประชาชนคงจะได้ตัดสินเอาเองว่า
อะไรคืออะไรนะครับ บ่อนแรกครับบ่อนการประตู บ่อนการพนันประตูน้ำ
ซึ่งเป็นบ่อนเก่าแก่ที่มีอายุ สามสิบ ปีเศษ สามสิบ ปีเศษเมื่อสมัยปีสี่
ที่ผมกล่าวมาสักครู่นะครับเจ้าของบ่อนเนี่ย ไม่เคยถูกจับแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ
เพราะว่าใช้อำนาจเงินนะมาโดยตลอด
ผมก็ส่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย นะแฝงตัวเข้าไปเล่นการพนันในบ่อนการพนัน
เพราะฉะนั้นท่านกราบเรียนท่านประธานนะครับ
ด้วยว่าอย่าคิดว่าถ้าหากไปพบฆาตการตำรวจนะ
ที่เข้าไปอยู่ในการบ่อนการพนันแล้วเนี่ย
อย่าคิดว่าทั้งหมดเขาเป็นนักพันนักพนันนะครับ
ผมเนี่ยส่งเจ้าที่ตำรวจนะครับระดับผู้น้อยนะฮะ
ค่อยตีสนิทค่อยแฝงตัวเข้าไปในบ่อนการพนันนะครับ
จะห้าคนสิบคนสิบกว่าคนนะครับ
จนเข้าที่เข้าทางแล้วก็ค่อยออกมานะครับ
มาเรียนผมว่าสภาพบ่อนเป็นไง
ทางหนีทีไล่เป็นเขาเล่นกันไงเขาเปิดอย่างนู้นอย่างนี้อะไรต่างนะครับ
นะฮะผมก็วางแผนให้ผมก็กราบเรียนว่า
ผมเป็นเจรตำรวจแห่งชาติผมไม่ได้ไปจับบ่อนด้วยตัวเองนะครับ
ไอ้บ่อนลอยฟ้าบ่อน อ่า ที่จะกราบเรียนเนี่ยนะครับ
ท่านเสรีพิสุทธิ์ขออนุญาตนิดเดียวครับ
อยากจะให้ท่านเข้าสู่ประเด็นหลัก
หลัก คือคือท่านเกริ่นนำพอประมาณแล้วล่ะครับ
อยากให้ท่านเข้าสู่ประเด็นว่าการบริหารงานของท่านนายกรัฐมนตรีนี่
มันมีปัญหาความบกพร่องเรื่องบ่อนการพนันตรงไหนอย่างไร
ท่านนายกกระทำผิดอะไรตรงนี้นะครับ
ฉะนั้นการที่ท่านเกริ่นมานี่ก็พอประมาณแล้วครับพอเข้าใจได้แล้ว

ท่านครับ ท่านยังไม่เข้าใจนะครับ
เพราะท่านไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไรนะครับ
ผมกลับเรียนท่านว่าผมเป็นตำรวจผมเข้าใจประเด็นนะครับ
ผมกำลังอภิปรายว่าทั้งสามท่านเนี่ยไร้สติปัญญาไร้ความรู้ความสามารถ
พูดง่ายแค่บ่อนยังทำไม่ได้
ผมจะเรียนว่าแค่ในพันยังทำได้เลยเขาทำกันยังไง
จะได้ไปประกอบสติปัญญาของท่านนายกรัฐมนตรีนะนะครับ
ไม่งั้นผมไม่พูดนะท่านก็ไม่รู้
เดี๋ยวผมพูดเสร็จแล้วผมจะมอบหลักฐานผ่านท่านไปให้ท่านนายกด้วย
ว่าเขาป่อบ่อนป่าบ่อนเขาทำกันอย่างนี้นะนะครับท่านจะได้ไปทำได้
ก็เป็นผลดีกับประชาชนประเทศชาติด้วย
ไม่ใช่ผมพูดสั้นแค่นี้แล้วท่านนายกก็ไม่รู้เรื่อง
นะครับกราบเรียนว่าผมเข้าประเด็นนะครับ นะผมก็ตั้งชุดไปบอกแล้วเข้าไปสืบสวน
จนกระทั่งได้ที่มาที่ไปผมก็วางแผนให้เขาไป
พอเวลานอก็ไปขอหมายสารนะครับ
ครับ นะว่าเขาทำกันยังไง การบุกจับทลายบ่อนการพนันในบ้านเรา มักจะเป็นข่าวให้ได้พบเห็นกันอยู่บ่อยครั้ง
แต่คงไม่มีครั้งไหนที่จะโด่งดังและเป็นที่สนใจในสังคมมากที่สุดเท่าครั้งนี้
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ขออนุญาตครับ ขอประท้วงครับ
ที่ฉายเนี่ยมันไม่อยู่ในประเด็นครับข้อผิดข้อครับหกสิบเก้าครับท่านครับ
ไม่อยู่ในประเด็นที่อภิปรายไม่ไว้วางใจแต่อันนี้เป็นเรื่องของการอวดฝี

ผมวินิจฉัยอย่างนี้นะครับ ครับ ผมได้ เตือนได้แนะนำท่านเสรีพิสุทธิ์ไปแล้วว่า
ท่านสามารถเกริ่นถึงผลงานในอดีตของท่านเพื่อเป็นแนวทางเปรียบเทียบ
นี่ก็พอเข้าใจได้นะครับ แต่ว่าคลิปเมื่อกี้นี่เป็นคลิป
น่าจะเกิดขึ้นในอดีต แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ย
ผมอยากจะขอท่านเสรีพิสุทธิ์เอาหมัดเดียวโป้งเดียวให้จอดเลยนะท่าน เอา มัน ท่าน
มีการมีบ่อนการพนันที่สร้างความเสียหายชาติบ้านเมืองให้สังคมชุมชนยังไง
เอาปัจจุบันเลยครับมันจะได้ มันจะได้ ชัดเจน
แต่ไปย้อนอดีตมากมากอย่างนั้นมันก็ ถือว่านอกประเด็นไปนะครับ
นี่ผมขอขอฝากท่านนะครับผม ยังไม่อยากท่านครับ

ท่านท่านจิระพอแล้วครับผมผม ก็ได้เตือน ท่านเสรี พิสุทธิ์ไปแล้วครับอีกนิดนึงครับคือ คลิปคลิปเนี่ย
ที่ท่านผู้อภิปรายเนี่ยครับได้อภิปรายท่านนายกว่า
มีการจับเพื่อตีกินจัดฉากคลิปนี้อาจจะเป็นการจัดฉากตีกินเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่านศิระมันนอกประเด็นไปแล้ว ให้
ท่านธีระได้ประท้วงนี่ฟังนะครับ
ท่านศิระประท้วงนี่คือประท้วงผิดข้อบังคับข้อไหนท่านครับ
แล้วก็ไม่ควรที่จะพูดเลยไปมันจะสร้างประเด็นที่ต่อเนื่องนะครับ
ท่านศิระครับขอขอความกรุณาครับเราเราเรา เราเคารพข้อบังคับกัน
ประท้วงท่านก็ชี้แจงว่าผิดข้อบังคับข้อไหน
พฤติกรรมที่ผิดข้อบังคับนี่คืออย่างไร นะครับ
นี่ผมก็ฝากท่านเสรีพิสุทธิ์ไปแล้วครับท่านเสรีครับ
ผมผมว่าที่ย้อนกลับไปไกลมากเกินมันก็ ท่านประธานครับ

ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมีวิธีพูด

เชิญท่านพิเชษครับ ประท้วงประธานเรื่องอะไรครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย
ผมประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับข้อที่เก้า
ท่านประธานต้องวินิจฉัยว่าคนที่ประท้วงบ่อยๆในประเด็นเรื่องบ่อนเนี่ย

ท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ยท่านบอกว่า

เขาให้เหตุผลว่าทำไมร้อยนายกแก้ไม่ได้เขา
เขามีแนวทางที่ให้ท่านประยุทธ์จะไปแก้
มันไม่ได้หนีไปไหนเลยเพราะว่าท่านไม่รู้เลย
เนี่ย จะได้สอนให้ท่านประยุทธ์ได้รู้ว่า
เออวิธีการทำปราบบ่อนต้องทำยังไง

ท่านพิเชษครับผมขอวินิจฉัยว่า
การอภิปรายขณะนี้เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
รัฐบาลรัฐมนตรีทั้งสิบท่าน
และประเด็นที่ท่านเสรีพิสุทธิ์กำลังอภิปรายอยู่
ประเด็นเรื่องการบ่อนการพนัน
ฉะนั้น คุณศิระประท้วงก็มีเหตุผล
ที่ผมได้วินิจฉัยไปแล้วว่า
อยากให้ท่านเสรีพิสุทธิ์เอาประเด็นตรงๆเลย
คือท่านได้เกิดนำมาพอประมาณแล้ว
ผมก็ปล่อยให้ท่านเกิดนำมาพอประมาณแล้ว
เพราะผมเข้าใจว่าท่านก็ยกตัวอย่างว่า

ฉะนั้นขอท่านเสรีพิสุทธิ์เข้าเข้าสู่ประเด็นเลยนะครับ

เพราะผมให้ท่านเสรีพิสุทธิ์ได้อภิปรายแล้วนะครับ

เพราะว่าผมยังไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของท่านประธาน

ท่านวิรัตินี่ประท้วงหรือว่าจะ

ท่านประท้วงผิดข้อบังคับข้อไหนครับ
ข้อเก้า ครับ ท่านบอกด้วยฮะ

ไม่เป็นการ ท่านประธานให้ให้ผมพูดนิดเดียว
จะได้ไม่เสียเวลาสภานะท่านประธาน
ครับขอบพระคุณท่านประธานผมวิรัตวรสลินนะครับท่านประธาน
ท่านประธาน อย่างไรก็ตามท่านเสรีพิสุทธิ์ก็อภิปรายในประเด็นการไม่ไว้วางใจอยู่
แล้วก็อภิปรายในเวลาของของท่านเอง
ซึ่งถ้าหากคิดว่าท่าน ท่านเสรีพิสุทธิ์อภิปรายไม่อยู่ในประเด็น
ก็เป็นประโยชน์ท่านนายกไม่ใช่เหรอจะได้ไม่ต้องตอบ
เดือดร้อนกันไปทำไมใช่ไหมครับท่านประธาน
ขอท่านประธานได้โปรดกรุณาวินิจฉัยด้วย
เพราะว่าท่านเสรีพิสุทธิ์ก็พูดในประเด็นที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ
ทำไมจะต้องพูดตามใจตรงใจคนฟังเหรอครับ ผมขอ ครับ
ครับท่านท่านท่านวิรัติครับขอวินิจฉัยนะครับ ครับ
ผมขอวินิจฉัยว่าการประชุมมันมีข้อบังคับนะครับ
โดยเฉพาะข้อที่ หกสิบเก้า ที่พวกเราอ้างไปกันบ่อยๆนั่นแหละครับ
ว่าการอภิปรายต้องอยู่ในประเด็นไม่วนเวียนซ้ำซาก
ฉะนั้น เมื่อมีผู้ประท้วงผมก็วินิจฉัยคำประท้วง
แล้วก็เพียงแต่ว่าเตือนเพื่อให้ท่านเสรีเข้าสู่ประเด็น

ฉะนั้นก็ผมผมคิดว่าเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยนะครับ
ทุกท่านก็ ฟังการวิจัยของประธานแล้วก็ผู้อภิปรายก็จะได้อภิปรายต่อ
เชิญท่านเสรีพิสุทธิ์อภิปรายต่อเลยครับท่านครับ
ครับท่านประธานครับประเด็นที่ผมจะอภิปรายวันนี้มันมีสองสองประเด็นหลักหลักนะครับ
ประเด็นที่หนึ่งคือเขาไร้ความรู้ความสามารถไร้ประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่
จะไม่สามารถที่จะปราบบ่อนการพนันได้อันที่หนึ่ง
ประเด็นที่สองเรื่องการทุจริตคอรัปชั่นเกี่ยวกับเรื่องบ่อนการพนันแสวงหาผลประโยชน์
จากบ่อนนี้มันเป็นสองประเด็นนะครับ
นี่ยังอยู่ในประเด็นแรกที่ไร้ความรู้ความสามารถ
ผมไม่ได้เอาเรื่องเก่าของผมมาหรอกนะครับ

แต่เพียงแต่เป็นผู้บริหารควบคุมดูแลจัดการเท่านั้นเอง
กำลังจะสอนนายกว่าพันธุรกิจเอกเขาก็ทำได้
ด้วยก็แค่นั้นเองนะครับท่านทนฟังผมเถอะนะครับ
ผมไม่ได้ใช้เวลาที่จะเกินหน้าที่ของผมนะครับ
ให้เวลาผมเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับนะครับ
ขอบคุณนะครับท่านประธานขออนุญาตต่อนะฮะ ครับ
เมื่อสักครู่นะฮะก็ มีการเปิดคลิปไปแล้วนะฮะ
ว่ามีการจับกลุ่ม บ่อนการพนันประตูน้ำ
นี่ครั้งแรกนะครับ เป็นการที่จับกลุ่มเจ้าพ่อบ่อนประตูน้ำ
ที่เปิดมาสามสิบกว่าปีแล้วไม่มีใครจับนะครับนะ
ในวันนั้นจับกลุ่มผู้เล่นการพนันได้สองร้อยกว่าคนชิป
เกือบสองร้อยล้านบาทท่านนะครับสมุดรถจำนำเนี่ยนะครับ
ใน ในบอลยังอยู่ที่ นี่เลยผมถ่ายมาฝาก ไว้ท่านประยุทธ์นะท่านประธานค่ะ ท่าน ประธานคะ
ท่านประธานค่ะ ท่านประธานค่ะ นะครับ สมุดรับจำนำ
ใน ในบ่อน สี่ปีนะครับ ท่านประธาน คะ
จับรถหกสิบสี่คัน อะไร ทั้งหมดนะครับท่านเสรีพิสุทธิ์ครับดิฉันขอประท้วงค่ะ
ท่านเสรีพิสุทธิ์ครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ
คุณปวีนาปรีนานะครับโทษทีประท้วงครับ
เชิญคุณปรินาครับประท้วงผิดข้อบังคับข้อไหนครับ
ท่านประธานค่ะดิฉันนางสาวปารีณาไกรคุปต์สมาชิกรัฐสภา
ขออนุญาตประท้วงท่านประธานนะคะ ให้ท่านประธานช่วยควบคุมการประชุมด้วย
เพราะท่านประธานได้ วินิจฉัย ข้อประท้วงของขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านสสศิระไปแล้วว่า
เสรีขออนุญาตเอ่ยนามผู้อภิปรายเนี่ยได้นอกประเด็นนะคะ
แล้วเมื่อกี้ท่านก็วินิจฉัยอีกว่า ให้เข้าสู่ประเด็นเลย นะคะ
แต่ผู้อภิปรายก็ยังคงจะโฆษณาตัวเองอยู่อย่างนี้ค่ะ
เป็นการเสียเวลาสภานะคะท่านประธานดิฉันจึงขอประท้วงท่านประธานให้ควบคุมการประชุมด้วยค่ะ
เอ่อขอวินิจฉัยคุณปรินานะครับ ผมเองก็พยายามควบคุม การประชุมอย่างเต็มที่อยู่แล้วครับ
ผมก็ได้เตือน ท่านเสรีพิสุทธิ์ไปบ้างแล้วแต่ว่าเมื่อท่านอภิปรายก็ปล่อยให้ท่านอภิปรายไปสักพักเถอะครับ
นะครับเพราะยังไงท่านก็ใช้เวลาของท่าน นะครับไม่ได้ไปเบียดบังเวลาของฝ่ายไหน
ก็แต่ว่าก็เคยฝากเตือนท่านเสรีพิสุทธิ์แล้วครับว่าท่านเกริ่นให้เป็นตัวอย่างให้ท่านนายกได้เห็นว่าเนี่ยสมัยท่านเป็นตำรวจท่าน
ดำเนินการอย่างนี้ล่ะเกิดประโยชน์อย่างนี้ล่ะก็ ขนาดย่อๆก็น่าจะพอละครับท่าน

ถ้าถ้า ไปเอายาวๆเดี๋ยวก็มีการประท้วงกันว่ามันไม่ตรงประเด็นที่กำลังอภิปรายตอนนี้อภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีบกพร่องตรงไหนอย่างไรเรื่องการจับบ่อนจับอะไรเนี่ยเอาตรงนี้ครับ ท่านประธานคะ
ส่วนประวัติศาสตร์อันงดงามของท่านนี่ ก็ก็เอาพอประมาณนะครับท่านครับเชิญครับ
ไม่เป็นไรครับ
ท่านจุลพันธ์ประท้วงอะไรก็เชิญครับ

ยืนขึ้นยกมือรอประธานเรียก

กดไมค์กันพูดกันสวนกันไปสวนกันมา

ขอบคุณครับขอบคุณท่านจุลพันธ์นะครับ

คุณปรินาเขาก็ไม่ได้นั่นหรอกเขาก็

เขาก็กดไมค์เรียกท่านประธาน
เพื่อที่ให้ท่านประธานบอกให้เขาว่าเขาประท้วง

สำหรับบ่อนประตูน้ำอย่างที่ผมกราบเรียนไว้
สรุปแล้วเรื่องนี้ก็สารปรับนักพนัน

ส่วนเจ้าของบ่อนเนี่ยนะฮะ ถูกติดคุกทั้งหมดสิบห้า
ทั้งเรื่องเป็นเจ้าของบ่อนการพนันและเรื่องอื่นๆด้วยปิดบ่อนการพนันมาจนกระทั่งทุกวันนี้นะครับ ท่านประธานค่ะ ท่านประธานค่ะ ดิฉันนางสาวปรินาไกรคุปสมาชิกรัฐสภา คุณปรินา
ที่ฉันขอประท้วงท่านประธานข้อเก้าค่ะ ท่านต้องเด็ดขาดสิคะ
ในเมื่อท่านวินิจฉัยไปแล้วว่าให้เข้าประเด็นนะคะ
เขายังคงไม่หยุดผู้อภิปรายเนี่ย
ยังคงไม่หยุดโฆษณาตัวเองอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยท่านต้องเด็ดขาดนะคะ
ครับขอบคุณครับ วินิจฉัยท่านปรินาประท้วงนะครับ
ผมก็กำลังติดตามท่านเสรีพิสุทธิ์อยู่ผมก็เชื่อว่าท่านกำลังจะเข้าเรื่องแล้วล่ะครับ
ท่านเกินนำพอประมาณนะครับไม่ผิดข้อบังคับหรอกครับ
เชิญครับท่านเสรีพิสุทธิ์ครับ ท่านประธานครับผมกราบเรียนท่าน
ไปยังผู้ประท้วงด้วยนะชื่อเสียงผมมันมันดังทั่วประเทศแล้ว
ผมไม่ต้องมาโฆษณาตัวเองนะครับ นะมีแต่ชื่อเสียงที่ดีดี
ไม่มีชื่อเสียหรอกนะครับ ท่านท่านเสรีเข้าเรื่องเลยนะครับ
ย้อนกันไปย้อนกันมาก็ คงไม่ จบแล้วครับต่อไปเข้าบ่อนการพนันลอยฟ้า
ชั้นแปดนะครับ อันนี้ยากยิ่งนะครับที่จะจับ
ผมก็จะสอนท่านประยุทธ์นะครับว่าจับยังไงถึงจับได้
และจับจับเจ้าของบ่อนได้นะครับ อันนี้เห็นภาพใช่ไหมฮะ
นะมีบ่อนการพนันนะครับตึกแปดชั้นอยู่ข้างหลังข้างหน้า
เป็นตึกสามชั้นทั้งหมดจะเข้ายังไงนะครับ
ผมก็กราบเรียนวิธีการของผมนะครับ ไม่ใช่อยู่ดีไปจับได้นะท่าน
ผมต้องส่งคนไปที่เขต ไปขอแบบแผนการก่อสร้างอาคารแปดชั้นมาทั้งหมดนะครับ
เป็นยังไงชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเป็นยังไง
ใครอยู่อาศัยบ่อนมันเป็นยังไงบ้างนะครับ
ผมก็จะตัดรวบรัดอย่างที่ท่านพูดนะ ไม่ไม่ไปพูดอธิบายทั้งหมดนะครับ นะท่านประธานคะ
ท่าน นะฮะก็ท่านดูก็แล้ว กันนะครับ ท่านประธาน คะ ท่านเสรีแป๊บหนึ่งครับ
ท่านปรินาประท้วง ท่านประธานคะดิฉันนางสาวปารีณาไกรคุปต์สมาชิกรัฐสภา
ประท้วงข้อเก้าเหมือนเดิมเลยค่ะ ท่านต้องควบคุมการประชุมนะคะ
ผู้อภิปรายกำลังอภิปรายนอกประเด็นอย่างชัดเจนซึ่งท่านก็วินิจฉัยไปแล้ว นะคะ
ท่านปรินาครับ เอ่อ เราอดทนเราอดทน ฟังกันนิดหนึ่งครับอดทนมาตั้งแต่
บ่ายโมง ยี่สิบค่ะ คือ คือท่าน กำลังเข้าเรื่องแล้วครับ
เกิดนำตอนนี้บ่ายโมงสามสิบเก้านาทีแล้วนะคะท่านเกิดนำว่า
ก่อนนิดหนึ่งนะครับปล่อยให้ท่านเสรีพิสุทธิ์ ท่านได้นำแต่ท่านวินิจฉัยไปแล้ว นะคะ
ท่านได้นำเสนอในที่ประชุมก่อนนะครับไม่ใช่พูดคำสองคำก็ประท้วง
ทันทีเลยมันก็คงไม่ใช่ประธานฟังอยู่นะครับว่า
ท่านพูดเรื่องบ่อนการพนันท่านก็มีการโยงถึงอดีต
มันเป็นยังไงมันก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดา
ฉะนั้นผมวินิจฉัยแล้วว่าท่านเสรีพิสุทธิ์ยังไม่ผิดข้อบังคับ
เชิญครับเพียงแต่ว่าได้แนะนำท่านไปแล้วว่าอย่าย้อนไปมากนัก
เราให้รีบเข้าสู่ปัจจุบันเท่านั้นแหละครับ ท่านประธานค่ะ
ฉันขอประท้วงท่านประธานค่ะเมื่อกี้ท่านวินิจฉัยแบบหนึ่ง
ตอนนี้ท่านจะมาวินิจฉัยอีกแบบหนึ่งในเรื่องเดียวกันไม่ได้นะคะท่านประธาน
คือมันแต่ละ ช่วง ในเมื่อในเมื่อผู้อภิปรายกำลังพูดถึงแปลนตึกของ
คุณคุณคุณคุณปรินาครับ การวินิจฉัยแต่ละช่วงเนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์
ผมเคยวินิจฉัยเตือนท่านเสรีพิสุทธิ์ไปแล้วว่าไม่ให้ย้อนไปไกลมาก
ท่านก็พยายามที่จะย่นย่อในการที่จะเข้าสู่ประเด็นในปัจจุบัน นั้นผมผมผมฟังได้อย่างนี้นะครับ
ฉะนั้นเคารพท่านประธานด้วยนะครับเพราะถ้าพูดคำสองคำก็ประท้วงคำสองคำก็ประท้วง
การอภิปรายก็เดินไม่ได้แหละครับนะครับขอขอขอให้ประธานได้วินิจฉัยนะครับ
ฟังฟังกันหน่อยยังไม่ได้เกิดเรื่องเสียหายอะไร ท่านไม่ได้โจมตีใส่ร้ายใครเพียงแต่ว่า
ท่านย้อนไปถึงวิธีการในการปราบบ่อน ในอดีตมันเป็นอย่างนี้
ท่านก็คงจะย้อนเข้ามาตรงนี้ขอเถอะนะครับ นะครับ ค่ะงั้นท่านก็ช่วยกำชับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว ผมกำชับท่านเสรีพิสุทธิ์ครับขอบ ด้วยนะคะเพราะว่ามัน นอกประเด็นอย่าง ชัดเจ
ขอบคุณท่านขอบคุณท่านปรินานะครับขอบคุณนะคะ ให้อยู่ในประเด็นด้วยค่ะท่านประธานครับผมประท้วงครับ
เชิญท่านดรมหานิยมครับ เชิญครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ
กับผมนิยมเวชกามาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย ผมประท้วงท่านประธานทั้งข้อเก้า
ข้อเจ็ดสิบเอ็ดท่านประธาน ขอให้ท่านประธาน ใช้อำนาจ
ตามข้อเก้าวงเล็บสามและข้อเจ็ดสิบเอ็ด
ที่ประธานวินิจฉัยแล้วท่านประธานมีการเถียงท่านประธาน
มันไม่ได้ครับท่านประธานครับผมฟังอยู่ท่านเสรีพิสุทธิ์
ก็อยู่ในประเด็นเรื่องการเรื่องบ่อน ฉะนั้นในเรื่องบ่อนเนี่ย
คนอื่นไม่ต้องมาชี้แจงแทนนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดชัดเจนอยู่แล้ว
ถ้านายกไม่ผิดก็มาตอบได้ท่านประธาน
ท่านต้องใช้อำนาจเด็ดขาดนะครับท่านเสรีอยู่ในประเด็นอยู่ครับ
ผมฟังอยู่ไม่ได้ออกที่อื่นเลย ส่วนวิธีการนั้นท่านบอกว่า ครับ
ถ้าเป็นสมัยท่านท่านจับได้แล้วบ่อนที่เปิดเนี่ย
พอเข้าใจแล้วครับพอเข้าใจแล้วครับท่านนิยมก็ไม่ต้องมาวินิจฉัยแทนประธานนะครับ
คือประท้วงว่าผิดข้อบังคับข้อไหนก็พอแล้วล่ะครับนะครับ
ผมก็ได้วินิจฉัยไปแล้วนะครับไม่ต่างจากนั้นเลย ท่านนิยมขึ้นมาประท้วงก็ พูดตามที่ผมวินิจฉัยนะ
ผมก็บอกว่าท่านกำลังจะเข้าสู่ประเด็นผมก็ขอคุณปรินาแล้ว
ปล่อยให้การอภิปรายมันเป็นไป ด้วยความราบรื่นนะครับ
ถ้าไม่เกิดเรื่องเสียหายอะไรมากนักก็ก็เราไม่ต้องไป ประท้วงกันมากนัก
แต่ผมเคารพสิทธิ์การประท้วงของท่านสมาชิกนะครับเพราะท่านสมาชิกยืนขึ้น
ยกมือขึ้นประธานก็ต้องให้สิทธิ์ในการประท้วงครับ
เป็นเป็นข้อบังคับที่บังคับเอาไว้ไม่ให้ไม่ให้ประท้วงก็ไม่ได้ครับ
แล้วจะให้ผมควบคุมยังไงผมก็ต้องวินิจฉัยเป็นประเด็นประเด็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องไป
เชิญครับท่านเสรีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านประธานวันนี้ท่านทำหน้าที่ได้เยี่ยมมากครับ
อ่าขอคืนแผ่นที่สี่ฮะเมื่อกี้มันค้างไว้ฮะ นี่ครับผมเอาแบบแผนมา
ชั้นหนึ่งนะครับด้านหน้าเป็นตึกสามชั้น เป็นของผู้อื่นเข้าไม่ได้โดยเด็ดขาด
ถ้าจะเข้าก็ต้องเข้าตรงสีฟ้าที่มีเส้นแดงสองเส้นนั่นเองนะครับ
ตึกแปดชั้นมันอยู่ตรงกลางนะครับสามด้านเป็นชาวบ้านหมด
เพราะฉะนั้นมีทางเข้าทางนี้ทางเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเข้าไง
อะข้ามไปชั้นที่แปดเลยครับ ชั้นที่แปดนี่นะฮะ
เป็นที่ตั้งบ่อนการพนันลอยฟ้าผมต้องไปตรวจดูทั้งหมดเลยนะครับ
นะว่าชั้นแปดเป็นยังไงโอ้เจ้าของบ่อนซื้อไว้หมด
เปิดเป็นบ่อน ไปดูชั้นเจ็ดนะครับ วันนี้ไม่ได้มาฉายนะฮะ
เพราะ ให้เวลารวดเร็ว ซื้อไว้ก็หมดแล้ว หากมีเจ้าที่จับกลุ่มที่ชั้นแปดนะฮะ
นักเล่นการพนันจะลงเข้าไปสู่ชั้นเจ็ดเข้าไปสู่ชั้นหกหมด
ซึ่งห้องแต่ละห้องมันก็มีเลขที่เลขที่เลขที่นะฮะและตำรวจก็จะไม่สามารถค้นได้เลย
เพราะฉะนั้นกลับมาแผ่นที่หนึ่งแผ่นชั้นที่หนึ่งใหม่ครับ
ก็ต้องวางแผนนะครับเข้ามันมีทางนี้ทางเดียวเท่านั้นเองครับ
ผมก็ต้องเหมือนกันฮะใช้วิธีเอาตำรวจแฝงตัวเข้าไปเล่นนะ
ค่อยชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองเข้าไปได้นะ
เข้าไปปุ๊บเจอลิฟต์มันจะมีคนมารับนะครับ
รับส่งขึ้นไปมีคนในลึกขึ้นอยู่ไปถึงชั้นแปด
มีคนคุมนะคุมห้องอะไรต่างๆเนี่ยผมส่งเข้าไปทั้งหมดสิบสี่คนนะครับ
เรียนท่านตรงตรงว่าสิบสี่คนลงมารายงานผมแล้วก็สามารถที่ว่ากำหนดวิธีการจะทำได้
ไม่ให้รู้ว่าไปไหนไม่ให้ติดต่อใครทั้งสิ้น
งั้นความลับมันจะรั่วไหลนะครับนะ
อ่า เริ่มเดินทางไป
เวลาสิบสี่นาฬิกาเป็นเวลานอที่เข้าจับกลุ่มนะครับ
เพราะฉะนั้นที่ประตูแรกฉายภาพที่หนึ่ง
ใหม่ที่แผ่นที่สิบสี่นะครับ
ประตูแรกเนี่ย พอสิบสี่นาฬิกาปุ๊บ
ตำรวจผมสองคนปืนจ่อกระบาน
ไอ้ยามที่ตรวจบัตรตรวจคนเข้าตรงนั้นทันที
ท่านเสรีพิสุทธิ์ครับขออนุญาต
เหตุการณ์ที่ท่านกำลัง อภิปรายอยู่นี่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีพศไหนครับ
ฉะนั้นผมอยากจะฝากท่านเสรีนะครับว่า
รีบเข้าสู่เหตุการณ์ปกตินะครับ ประท้วง เพราะ ว่าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวท่าน ใจเย็นๆนะครับ
ในช่วงการบริหารราชการแผ่นดินของท่านนายกรัฐมนตรีนี่
มันมีข้อบกพร่องในเรื่องการบ่อนการพนันอย่างไร

ฉะนั้นผมว่าถ้าเป็นเรื่องเก่าเมื่อปีสี่
ผมว่าท่านท่านยกตัวอย่างแค่ว่าตรงนั้นตรงนั้นแค่นั้นก็น่าจะผ่านได้แล้วนะครับ

เพราะไม่งั้นจะโดน ประท้วง อยู่ดีครับ แต่ถ้า ถ้าท่านวิเคราะห์แบบผมนะครับ
ท่านก็จะรู้ว่าในเมื่อท่านประยุทธ์ท่านนายกรัฐมนตรีบอกไม่สามารถทำได้เนี่ย
แต่ผมระดับในพันเนี่ยทำได้
ก็จะสอนท่านไปว่าทำอย่างนี้ต่อไปท่านจะได้ไปปราบได้นะครับ
เพราะฉะนั้นท่านจะไร้สติปัญญาไร้ความรู้ความสามารถไหมล่ะ
เมื่อท่านทำไม่ได้ระดับพันธุรกิจเอกยังทำได้เลย
อันนี้มันก็อยู่ในยติกับท่านนะครับ
ท่านเสรีครับอยู่อยู่ในยติแต่ว่า มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีต
ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาอภิปรายท่านนายกวันนี้
ท่านจัดยกตัวอย่าง ได้ครับแต่ว่ามันไม่ควรจะไป ใช้เวลายาวนานขนาดนี้
ฉะนั้นฝากเตือนท่านนะครับขอขอให้เร่งเข้าสู่ประเด็นปัจจุบันเถอะครับ
ผมอยู่อยู่ในเวลานะครับท่านอยู่ในเวลา
อยู่ในเวลาแต่เนื้อหามันไม่ได้ครับ

รุปแล้วถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาตรงนะครับ ทุกตำรวจทุกจุดประจำ
ครับผมในแพทย์เรวัตวิสุทธิเวชเสรีรวมไทย
และเป็นสาเหตุของการระบาดใหญ่ในระลอกสองของโควิด
และทำให้ประชาชนเดือดร้อนประเทศชาติพังพินาศเสียหาย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านนายกบอกว่าไม่สามารถปราบบ่อนได้
ท่านเสรีพิสุทธิ์ห่วงบ้านเมืองต้องการแสดงให้เห็นว่า
วิธีปราบบ่อนนั้นทำอย่างไรและรัฐบาลจะต้องปราบบ่อนให้ได้ผลสำเร็จครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าท่านประธานต้องวางตัวเป็นกลาง
ให้ท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ยได้อธิบายหรือสั่งสอนนายกก็ได้
ว่าวิธีปราบบ่อนนั้น ทำยังไงครับผม ผมเข้าใจแล้วครับ

การที่ท่านเสรีพิสุทธิ์อภิปรายเรื่องบ่อนการพนันอยู่ในยติครับไม่มีอะไรผิดครับ
แต่การที่ท่านพูดเพื่อที่จะมาจับผิดท่านนายก จับผิดรัฐบาล
มันต้องเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในระหว่างที่ท่านนายกท่านบริหารราชการแผ่นดินเป็นหลัก
ผมก็โอนอ่อนผ่อนตามให้โอกาสในการที่ท่านยกตัวอย่าง
ถึงเมื่ออดีตท่านทำมาแล้วนี่พอสมควรนะครับ
ถ้าจะบอกว่าผมไม่เป็นกลางเมื่อกี้ท่านเสรีพิสุทธิ์ก็การันตีแล้วนะครับ
ว่าผมปฏิบัติหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมครับเมื่อกี้นี้ ครับ
ฉะนั้นท่านเสรีพิสุทธิ์ครับผมว่า เอาเถอะครับ ไม่เป็นไร
ท่านพูดถึงผลงานที่ผ่านมาบ้างผมผมเข้าใจได้
ท่านอยากยกตัวอย่างมา มาสอนท่านนายกเอาประเด็นตรงตรงเลยครับว่า
ท่านนายก บริหารรายการแผ่นดินมาช่วงนี้เนี่ยมันผิดตรงไหนอย่างไร
บ่อนการพนันขายตัวยังไงอยู่ตรงไหนทำไมไม่จับอะไรต่างเนี่ย
ขอตรงนี้เถอะครับผมก็อยากจะฟังสมาชิกก็อยากจะฟังเชิญครับ
ท่านใจเย็นเย็นครับพอดีผมมีเวลาไม่จำกัด
ผมอาจจะพูดเรื่องนี้ถึงสองทุ่มก็ได้นะครับถ้าท่านอนุญาตนะครับ
เอาละครับ เพื่อไม่ให้ท่านหนักใจนะผมก็เรียนว่า
สรุปว่าสำหรับอาคารบ่อนลอยฟ้าแปดชั้นเนี่ยนะฮะ นะ
ก็สามารถเข้าจับกลุ่มนะ นักการพนันได้อันไหนลองเปิดคลิปดูสิ
สั้นนะครับครึ่งครึ่งนาที
ท่านประธานครับ ขออนุญาตประท้วงครับ
ท่านไพบูลย์ครับประท้วงเรื่องอะไรครับเชิญ
เก้า ครับ ท่านประธานครับ ท่านผู้อภิปรายนั้น
ได้นำประเด็นซึ่งท่าน ประธานได้วินิจฉัยไปแล้ว
ว่าจะต้องนำประเด็นที่เกิดขึ้นในช่วงที่ท่านนายกรัฐมนตรีบริหารราชการแผ่นดิน
ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพัน
แต่นี่ท่านยังจะฉายวีดีโอเทปซึ่งเป็นปี สี่เก้า
ในสมัยนู้นอีกนะผมถือว่าท่าน ผู้อภิปรายไม่ดำเนินการ
ตามข้อวินิจฉัยของท่านประธานครับ
จึงขออนุญาตประท้วงให้ให้หยุดการนำฉายวีดี
ผมขออนุญาตวินิจฉัย ที่ท่านไพบูลย์ประท้วงนะครับ
ที่จริงท่านเสรีพิสุทธิ์ท่านก็ ผมเพิ่งผมเพิ่งเตือนท่านไปนะครับ
ว่าให้รีบเข้าสู่ประเด็นที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเสีย
ตอนนี้ท่านก็ยังไม่ได้ฉายครับ รอดูนิดหนึ่งครับว่ามันจะมี
รายละเอียดตรงไหนอย่างไรเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ
ผมได้เตือนท่านเสรีพิสุทธิ์ไปแล้วนะครับ
อยากจะให้ท่านรีบเข้าสู่เหตุการณ์ปัจจุบัน นะครับ
เชิญครับเชิญท่านเสรี อภิปรายครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับ เปิดคลิปต่อครับ
ร้อยสี่สิบแพ็ค ที่ คุณไปเป็นเจ้าของบ่อนรายได้มันดีใช่ไหม ท่านประธานครับ ประท้วงครับ ขอประท้วงครับ ประท้วงครับ มานัดนี้คุณจะมาเป็นเจ้าของตึกได้ไง เชิญท่าน

ท่านครับ ผมขออนุญาตประท้วงผมไพบูลย์นิติตะวันนะฮะประท้วง
สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ ประท้วงตามข้อที่หกสิบเก้า
ก็คือท่านผู้อภิปราย ได้ นำประเด็นซึ่ง เป็นเรื่องที่ไม่อยู่ในประเด็นที่
อภิปรายไม่ไว้วางใจการบริหารราชการแผ่นดิน เป็นเรื่องตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะนะ
นานแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรที่พรรคฝ่ายค้านจะนำมาใช้
ดังนั้นการที่นำมาเสนอแบบซ้ำซากอย่างนี้นะฮะ ผมเห็นว่า
ท่านน่าจะเกิดจากท่านอภิปรายไม่มีจำกัดเวลานะฮะผมก็เลยขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานว่า
ผมก็ไม่มีจำกัดเวลาในการประท้วงเหมือนกันนะฮะ ดังนั้นถ้าท่านยังยืนยันจะเปิดต่อในเรื่อง
ซึ่งตั้งแต่หลายสิบปีแล้ว ผมก็ต้องขออนุญาตประท้วงอยู่อย่าง นี้แหละครับ มี มันหักเวลาไง
ท่านไม่ท่านก็ประท้วงอยู่กับผมก็ได้ไม่เป็นไรครับ ท่าน ครับ ครับขออนุญาต ท่านไพบูลย์ครับ
ขอวินิจฉัยนะครับ ผม ขอวินิจฉัยอย่างนี้นะครับว่า
ผมได้เตือนท่านเสรีสองสามครั้งครับ เรื่องเอาเรื่องเหตุการณ์ในอดีต
มา ฉายและมาอภิปราย นะครับผมผมฝากท่านผมได้เตือนท่านนะครับ
ขอเตือนว่าขอให้ท่านได้เอาประเด็นปัจจุบันมาอภิปรายไม่ไว้วางใจ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปีสี่เก้า มาอภิปรายเพราะใช้เวลามานานพอสมควรแล้วนะครับท่าน
นะครับขอขอขอให้ท่านเปลี่ยน ขอให้ท่านเข้าสู่ประเด็น
ท่านเตรียมมาแล้วใช่ไหมครับว่า นายกรัฐมนตรีบริหารราชการมาหลายปีเนี่ย
มันมีความบกพร่องเรื่องบ่อนการพนันอย่างไร ท่านเอาตรงนี้มาเลยครับ
ท่านจะพูดตรงนี้ถึงสองทุ่มผมก็อนุญาตเพราะท่านจะไม่จำกัดเวลาอยู่แล้ว
แต่ขอให้เป็นเหตุการณ์ปัจจุบันครับ ประท้วงครับ ท่าน ท่านประท้วงเรื่องอะไรครับ
เรียนท่านประธานครับผมสุพิสารภักดีนฤนาถ
บัญชีรายชื่อก้าวไกรครับขอประท้วงท่านประธานครับ
ในข้อเก้านะครับ คำวินิจฉัยของท่านประธานเป็นที่สุดนะครับ
เมื่อเช้า สิบเอ็ดนาฬิกาก่อนท่านประธาน ชวนพูดจบนะครับ
ก่อนที่ท่านผู้นำจะพูดท่านประธานชวนพูดไว้อย่างนี้ครับ
สี่สิบสอง ชั่วโมงจะวนเวียนซ้ำซาก ก็จะอนุโลมไม่บังคับ
นี่คือคำสุดท้ายที่ท่านประธานชวนพูดไว้ในข้อหกสิบเก้านะครับ
ท่านเปิดวีดีโอเทปดูได้เลยนะครับผมถึงบอกว่าคำวินิจฉัยของท่านยังขัดกับท่านประธานชวนที่วินิจฉัยไว้ตั้งแต่แรก
ขอพิจารณาด้วยครับ เอ่อท่านสุพิศาลครับ
การประชุมเรามีข้อบังคับนะครับ ท่านประธานชวน ท่านวินิจฉัยไว้อย่างไร
เป็นเรื่องของท่านประธานชวนครับ แต่ตอนนี้ผมเป็นประธานบนบัลลังก์
ผมต้องวินิจฉัยตามข้อบังคับครับ ผมปล่อยให้ท่านเสรีพิสุทธิ์พูดอย่างที่ท่านอยากจะพูดตลอด
ผมก็อนุญาตได้แต่ปัญหาว่ามันจะเดินไปไม่ได้
เพราะมีผู้ประท้วงไงครับ ผู้ประท้วงก็ประท้วงถูกต้องครับ
เพราะข้อบังคับเขาเขียนเอาไว้ในข้อบังคับข้อที่
ท่านลองอ่านดูสิครับ การอภิปรายต้องอยู่ในประเด็นหรือเกี่ยวกับประเด็นที่กำลังปรึกษากันอยู่
ฟุ่มเฟือยวนเวียนซ้ำซากหรือซ้ำกับผู้อื่น
ท่านอ่านสิครับ ถ้าประธานอนุญาตให้วนเวียนซ้ำซากได้
ประธานก็ผิดข้อบังคับครับ มันซ้ำซากได้ไงวะ
ฉะนั้นขอท่านเสรีพิสุทธิ์ได้ ยึดข้อบังคับด้วยกันนะครับท่านครับ

ขอบคุณครับ ก็เรียนท่านว่าประเด็นผมไม่ได้วนเวียนไม่ได้ซ้ำซากนะครับ
พูดเรื่องพอสำหรับเรื่องบ่อลอยฟ้าขออีกแผ่นเดียวนะครับ ครับ แผ่นที่ สิบ แปดครับ คือ คืออย่างนี้ครับท่าน เสรีครับ ท่านเสรีพิสุทธิ์ครับ การอภิปรายต้องอยู่ในประเด็นนะครับ
ต้องอยู่ในประเด็นประเด็นการอภิปรายขนาดนี้ก็คือ
ท่านอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีประเด็นเรื่องบ่อนการพนัน
ท่านควรจะเอาเหตุการณ์เรื่องบ่อนการพนันที่เกิดขึ้น
ในขณะที่ท่านนายกรัฐมนตรีบริหารราชการแผ่นดินอยู่ครับ
ฉะนั้นขอขอเตือนท่านอีกครั้งครับ ผมก็มองต่างมุมกับท่านนะครับ
ผมญัตติมันว่าท่านนายกรัฐมนตรีไร้วุฒิภาวะไร้ความรู้ความสามารถไงครับ
ผมถึงต้องเอาตัวนี้ขึ้นมา ก็ก็อธิบายได้ครับ
ท่านจะกล่าวหาท่านนายกไร้วุฒิภาวะไร้ความสามารถ
ยังไงท่านบอกมาเลยให้ชัดเลย นะครับ
ไม่ใช่ ไปย้อน อดีต นะครับก็บอกนะฮะ ว่ากำลังจับกุมอยู่เขาจับกุมได้ไม่ต้องเป็นนายกหรอก

ผมเป็นประธานวินิจฉัยนะครับท่านเสรีพิสุทธิ์ครับ
ท่านเป็นผู้อภิปราย ท่านต้องอยู่ในข้อบังคับครับ
ท่านประธานครับ ขอประท้วงครับ
ท่านประธานครับผมผมขอประท้วงก่อนนะครับท่านประธาน

ผมขอประท้วงท่านประธานในการวินิจฉัยนะครับ

คือผมคิดว่าท่านเสรีพิสุทธิ์ก็กำลังอธิบายต่างนะครับ
การอธิบายจะอธิบายถึงอดีตอนาคตย่อมได้ทั้งนั้นนะครับ

อีกสักครู่ข้อกล่าวหาจะเป็นปัจจุบันแน่นอน
อดทนอดทนฟังนิดนึงนะครับ
แล้วจะได้เจอข้อเก่าหาปัจจุบันอย่างแน่นอนนะครับ
กล่าวพระคุณท่านประธานครับผม ผม

ถึงได้เตือนท่านเสรีพิสุทธิ์ไงครับ
เพราะมีท่านสมาชิกประท้วงครับ
เพราะถ้าผมไม่วินิจฉัย

ท่านพูดนอกประเด็นที่กำลังจะอภิปรายอยู่
มันก็เป็นเรื่องที่ประธานก็ผิดข้อบังคับ

แต่มันบ่อนการพนันคนละยุคเลยนะครับ

ผมไม่ได้เข้าข้างนายกรัฐมนตรีครับ
ผมไม่ได้เข้าข้างฝ่ายรัฐบาลครับ
แต่มันย้อนยุคไปไกลเหลือเกิน
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านี่
ท่านนายกยังไม่ได้เข้ามาบริหารราชการแผ่นดินครับ
ฉะนั้นขอขอให้เกิน พอ ประมาณแล้วก็เข้าสู่ประเด็นปัจจุบันเถอะครับ ใครได้รับ ผล
เพราะทุกคนก็รอฟังท่านอยู่

ท่านศิระพอละมั้งครับผมขอเถอะนะครับ

ประธานก็ควบคุมอยู่อย่าง นี้แหละครับ ยังถ้า ถ้าถ้า
ท่านผู้อภิปรายไม่ฟังคำวิจัยของของท่านประธาน

เป็นหน้าที่ของประธานที่จะต้องดำเนินการต่อไปครับ

เป็นหน้าที่ของประธานที่จะต้องดำเนินการต่อไปครับครับ

เชิญท่านเสรีพิสุทธิ์อภิปรายครับท่านครับ
เรื่องบ่อนลอยฟ้าเหลือแผ่นเดียวครับ

คือถ้าท่านพูดเรื่องบ่อนลอยฟ้าเนี่ย

ผมไม่เข้าใจว่ามันจะเอาผิดนายกได้ตรงไหน
แผ่นเดียวว่านายกไร้ความสามารถไงครับ
ครับผมขอประท้วง ผู้ นะไม่จับ กลุ่ม เจ้าของบ่อนการพนันทุก วันนี้ ยังไม่จับเลยเข้าประเด็น นะครับเข้า เข้าเข้าประเด็น
เข้าประเด็นที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านพลเอกประยุทธ์เถอะครับ

ผมก็ไม่รู้จะวินิจฉัยยังไงถ้าพูดไม่รู้ เรื่องก็ไล่ออกไปเลยครับ
ก็ให้ประท้วงไปให้มันก็หักเวลาเข้าไปเองอะท่าน
ครับท่านหมูปลายพูดไม่รู้เรื่องไม่ไม่ฟังคำวินิจฉัยของประธานเนี่ยไล่ออกไปเลยครับ
ผมขอให้ท่านประธานใช้ข้อบังคับที่เก้าครับประธานผม ขอประท้วงผู้ประท้วงสักครู่ นะครับตามข้อหก สิบเก้า ท่านประธาน ท่านท่านศิระ นะนะท่านศิระนั่งเถอะครับ
ประท้วงซ้ำซากท่านประธานประท้วงซ้ำซาก
ท่านวิรัตินั่งเถอะครับผมยังไม่อนุญาตให้ท่าน นะครับ
ท่านศิระผมก็บอกให้นั่งครับ
ถ้า ไม่ได้รับอนุญาตจากประธาน จะประท้วงไม่ได้นะครับ
เชิญท่านที่อยู่ข้างหลังท่านเสรีโทษทีผมจำไม่ได้ก็มาอยู่ไกลกันหน่อย

ประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับที่เก้านะคะ
ขณะนี้เนี่ยท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ยกำลังอภิปรายนะคะ
เพื่อเท้าความตั้งแต่อดีตว่าท่านมีผลงานอย่างไร

กำลังจะนำไปสู่การไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ท่านประธานควบคุมการประชุม

ครับผมขอวินิจฉัยนะครับ
ขณะนี้นี่เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี

ไม่ใช่เป็นเวทีที่จะเอาผลงานมาโชว์
ฉะนั้นขอให้ท่านเสรีพิสุทธิ์ได้เข้าสู่ประเด็นครับ
ถ้าท่านยังจะฉาย วีดีโอของเก่าอยู่เมื่อปีสี่เก้า
ผมขอแจ้งฝ่ายเทคนิคว่าผมไม่อนุญาตให้ฉายครับ
ถ้าท่านจะอภิปรายประเด็นความเสียหายเกิดขึ้นกับบ้านกับเมือง
เพราะการบริหารงานของท่านนายกรัฐมนตรีผมอนุญาตครับ

ผมก็กลับเรียนท่านประธานนะครับว่าท่านประธานเนี่ย
จบครูมาอาจจะไม่รู้เท่าทันผมนะครับ
ผมเป็นตำรวจผมใช้กฎหมายมาโดยตลอด
นี่มันอยู่ในประเด็นครับประเด็นที่อภิปรายท่านนายกตรี
ขาดความรู้ความสามารถขายรู้
ไม่มีความสามารถในการปราบปรามบ่อนการพนัน
ผมก็กำลังอภิปรายได้ไม่ต้องนายกหรอกพันตุเอกก็ทำได้
มันอยู่ในยติเพราะฉะนั้นท่านนายกไม่มีความรู้ความสามารถ

นะฮะแล้วเดี๋ยวมันก็จะมาตามที่ท่านพูดอะว่า
ปัจจุบันจะเป็นยังไงนะครับ
คือติดตามท่านมาเป็นระยะพอสมควรแล้วนะครับ
ถ้าท่านยังเล่นเอาเรื่องเก่ามาเล่ายาวอย่างนี้นี่
สมาชิกบางส่วนก็ประท้วงประธานก็ต้องวินิจฉัยตามข้อบังคับครับ

ท่าน ท่านขจิตประท้วงเลยครับ

ท่านประธานครับผมขจิตชัยนิคม

ขอประท้วงท่านประธานและผู้ประท้วงตามข้อเจ็ดสิบเอ็ด
ข้อเจ็ดสิบเอ็ด ขออนุญาตนะครับ
เมื่อมีผู้ใดต้องการประท้วง ว่ามีการฝ่าฝืนข้อบังคับ
ก็ให้ยกมือขึ้นตามที่ผมทำเนี่ยฮะ
แล้วก็ท่านประธานให้ผู้นั้นชี้แจง
ที่ผมจะอ่านต่อไปนี้เนี่ย ผมฝากท่านประธานใช้
แล้วก็ผู้ประท้วงต้องใช้กับผู้ประท้วงด้วยฮะ
แล้วให้ประธานวินิจฉัยว่าการฝ่าฝืนข้อบังคับตามที่ประท้วงหรือไม่
วักสุดท้าย คำวินิจฉัยของท่านประธานถือเป็นเด็ดขาด
คำว่าคำวินิจฉัยของท่านประธานถือเป็นเด็ดขาด
หมายความว่า คนประท้วงจะประท้วงประเด็นเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีก
ไม่ได้ นี่คือข้อเจ็ดสิบเอ็ด
ใช้กับคนประท้วง ที่ไม่ต้องประท้วงประเด็นเดียวซ้ำซาก
ครับ ส่วนข้อสี่สิบข้อหกสิบเก้า
ใช้กับผู้อภิปราย ข้อเจ็ดสิบเอ็ดใช้กับคนประท้วง
ครับท่านประธาน ทีนี้ผมเรียนท่านประธานด้วยความเคารพผม
เคารพท่านประธาน แล้วผมเห็นใจท่านประธานมาก
แต่การที่อธิบายถึงบ่อนการจับบ่อนในอดีต
มันสะท้อนว่าเขาสามารถทำได้ที่นายกบอกไม่ทำได้
ไร้ความสามารถมันกระแทกลงไปตรงนั้น
ผมยังอยากดูเลยว่าเขาจับยังไง
ขอเถอะครับขอให้จบสักคลิปสองคลิปครับ
ผมจะได้มีความรู้มากขึ้นครับขอบคุณครับ เอ่อ
ขอบคุณท่านขจิตครับ
ก็ขอวินิจฉัยว่าท่านขจิตอ้างข้อบังคับได้ถูกต้องนะครับ
ก็ ท่านเสรีพิสุทธิ์ก็ขอให้ อภิปรายให้มันกระชับ
สักนิดหนึ่งนะครับในในเรื่องในอดีตครับ
แต่เรื่องปัจจุบันท่านจะเล่นยาวยังไงก็ตามสิทธิ์ของท่านครับเชิญครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับสำหรับตรงนี้ก็จะไม่ ประธานครับ

สรุปแต่เพียงว่า เราก็สามารถจับกลุ่มบ่อนการพนันลอยฟ้าได้
นักการพนันมากที่สุดท่านท่านท่านเสรีครับ นะครับผม
ท่านเสรีพิสุทธิ์ครับมีมีสมาชิกประท้วงเชิญท่านสุประชัยครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมสุประชัยใจสมุทรภูมิใจไทย
ผมขออนุญาตประท้วงต่อท่านประธานครับ ตามข้อเก้าเนี่ยนะครับ
ท่านประธานครับท่านมีหน้าที่การในการควบคุมการรักษาความสงบเรียบร้อยในที่ประชุม
และ ตามหมวดสิบของข้อบังคับเนี่ย ในเรื่องของการรักษาระเบียบและความเรียบร้อย
ข้อหนึ่งร้อยแปดสิบสองเนี่ย ในนี้บอกว่าถ้า สมาชิกท่านใดนะครับ
ฝ่าฝืนข้อบังคับนี้ ประธานก็มีอำนาจเตือน ห้ามปรามให้ถอนคำพูด
พูดในเรื่องที่ปรึกษากันอยู่ เป็นต้นนะครับ สิ่งที่ท่านประธานได้แจ้งต่อท่านสมาชิกผู้กำลังอภิปราย
คือขออนุญาตเอ่ยนามท่านคือท่านพลตำรวจเอก เสรีพิสุทธิ์
ท่านประธานครับตามหนึ่งร้อยแปดสิบสองท่านต้องบอกให้ชัด ว่าห้ามไม่ให้ท่านทำอะไร
เมื่อกี้ท่านก็พูดแบบคลุมเคลือไม่ชัดเจน
เพราะฉะนั้นก่อให้เกิดความสับสนว่าท่านสามารถทำอะไรได้ไม่ได้ต่อ

ถ้าท่านไม่ประสงค์ให้ท่านสมาชิกผู้กำลังอภิปรายไม่อภิปรายเรื่องอะไรเนี่ย
ท่านต้องบอกเลย บอกเลย
ก็คือท่านบอกว่าไม่ให้ฉายเนี่ยนะครับไม่ใช่บอกเจ้าหน้าที่เทคนิค
ท่านก็ต้องบอกเลยครับว่าผมไม่อนุญาตให้ฉาย สไลด์หรือภาพอะไรต่างๆที่
ที่กำลังจะฉายอยู่ตรงนี้และห้ามไม่ให้พูดเลย
แต่ถ้าการที่คลุมเคลืออย่างนี้ก็เดินเข้าไปที่เดิมอีก
ไปสี่เก้าอีกเมื่อไหร่เรามาถึงหกสี่
เบื่อ รำคาญ สภาเราต้องช่วยกันปกป้องไม่ให้บรรยากาศนี้เกิดขึ้นนะครับ
วันนี้วันแรกเพราะฉะนั้นด้วยความเคารพต่อท่านประธานที่เคารพของผม
ท่านประธานได้โปรดเคร่งครัดมากกว่านี้ครับแล้วจะทำให้การเดินของของของเราในสภา
อีกหลายวันข้างหน้าเนี่ยจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามอำนาจหน้าที่ของข้อเก้าที่ท่านจะต้องปฏิบัติด้วยความเคารพครับ
ขอบพระคุณครับ ครับขอบคุณท่านสุประชัยครับ
ก็ ความจริงผมก็ วินิจฉัยค่อนข้างชัดเจนนะครับ ว่าถ้าเรื่องในอดีต
ท่านเสรีพิสุทธิ์ก็สามารถที่จะเกริ่นนำบ้างเพื่อมาประกอบการอภิปราย แต่นี่ใช้เวลา หลายสิบนาทีแล้วท่านก็พูดแต่เรื่องผลงานในอดีตอยู่
ผมก็เตือนท่านแล้วว่า ให้ให้ไม่ให้พูดเรื่องเดิมแล้วให้เปลี่ยนเรื่องใหม่เข้ามาสู่ผลงาน
หรือว่าการกระทำของรัฐบาลที่ผิดพลาดบกพร่อง แล้วผมก็บอกว่าถ้าจะฉายเรื่องบ่อนลอยฟ้าบ่อนอะไรอีก
ผมไม่อนุญาตให้ฉายอีกแล้ว ก็ชัดเจนนะครับ ฉะนั้นท่านเสรีพิสุทธิ์จะอภิปรายต่อก็ต้องอภิปรายในประเด็นที่ว่าเป็นข้อบกพร่อง
เป็นปัญหาของรัฐบาล นะครับชัดเจนนะครับคำวินิจฉัยชัดเจนแล้ว
ถ้าถ้าไม่อยากให้มีปัญหาก็ก็ต้องขอให้ปฏิบัติตามนะครับเพราะว่า อยากฟังว่ารัฐบาลชุดนี้บกพร่องยังไง
ผมจะไม่ห้ามท่านเลยครับ ถ้าในประเด็นที่ท่านจะอภิปรายถึงความบกพร่องของรัฐบาล
เชิญครับ ครับสรุปว่าก็จับกุมบ่อนลอยฟ้าก็จับกุมเจ้าของบ่อนการพนันด้วยนะครับ
ไม่ใช่จับกลุ่มเฉพาะนักพนันเท่านั้นเองนะครับครับ
ขึ้นไปข้อสามซึ่งผมแสดงให้ท่านทราบตั้งแต่เบื้องต้นแล้วเนี่ย ผลประโยชน์จากการบ่อนการพนันมันมากน้อยเพียงใดนะครับ
ผมพูดเนี่ยท่านอาจจะพูดอีกเฮ้ยมันเป็นเรื่องอดีตแต่อดีตเนี่ยมันเทียบมาถึงอนาคตหรือปัจจุบันที่ได้นะครับ
นะก็กลับเรียนท่านประธานไว้ก่อนว่าไอ้ผลประโยชน์จากบ่อนการพนันเนี่ยนะ
มันพอเปรียบเทียบกันได้ว่าเป็นยังไงอะไรอะไรยังไงนะครับในอดีตเนี่ยครับ เวลาเขาเช่าขอนในบ่อนการพนันนะครับ
เขาเช่าขอละสองหมื่นนะครับ ใช้เวลาแปดชั่วโมงนะฮะ
ถ้าสมมุติว่ามีสักร้อยขอนก็เท่ากับสองล้านบาทในแปดชั่วโมง
วันหนึ่งมีสามรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับ ก็เท่ากับรายได้เจ้าของบ่อนวันละหกล้านบาทต่อวัน
หนึ่งเดือนก็ร้อยแปดสิบล้านบาทนี่เจ้าของบ่อนนะครับ นะฮะ
นอกจากนั้นเจ้าของบ่อนยังมีกำไรจาก อาหารการกินรับจำนำนะ
สิ่งของต่างในบ่อนการพนันและจำนำรถอะไรต่างนะครับ
ทั้งหมดเยอะแยะนะฮะเพราะฉะนั้นรายได้เดือนหนึ่งเนี่ย
เจ้าของบ่อนการพนันในอดีตนะนะมันมีรายได้ถึงเดือนละสองร้อยล้านบาท
สบายสบาย จะมีอาชีพไหนครับ ที่มีรายได้ขนาดนี้
ไม่มีหรอกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบ่อนการพนันมันถึงอยู่ยังยืนยง
คู่กับบ้านเมืองไทยมาได้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเจ้าของบ่อนมีรายได้
สองร้อยล้านต่อเดือนสมัยก่อนนะฮะ มันกินคนเดียวกินไม่ได้หรอกครับ
อยู่ไม่ได้เจ้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ผู้มีรับผิดชอบ
จับกลุ่มไม่เหลือหล่อหรอกครับนอกจากจะมันต้องแบ่งนะครับ
แบ่งนะครับแบ่งไปถึงใครได้อะผู้กำกับพอไหม
ผู้การพอไหมผู้จัดการพอไหมพบตรผู้ว่า นะครับ
หรือว่า นายกมนตรีนะครับพอไหมมันก็แล้วแต่นะครับว่า
เอ๊ะอยู่ได้ไหมนะครับถ้าเจอนายกตรีที่ไม่เอา
ก็คืออยู่ไม่ได้มีไม่ได้นะครับแต่ถ้าเจอนายกตรีที่เอาด้วย
บ่อนก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับผมก็กลับเรียนให้ท่านทราบนะครับ
เบื้องต้นอย่างนี้นะครับว่าผลประโยชน์มันเยอะเดือนละขนาดนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นมันต้องร่วมมือกัน นะครับ แล้วใครใครได้รับประโยชน์บ้าง
นะครับ ขออนุญาตท่านอดทนฟังสักนิดนะครับ นะอดทนฟังนิดที่จะเชื่อผม
นะฮะผมจะอธิบายว่าใครได้รับประโยชน์บ้างนะฮะพอผมจับกลุ่มบ่อนประตูน้ำ
นะครับทนายก็แจ้งจับนะผมนะฮะทหารมาเฟียนะครับ
ก็ลงมาเล่นเลยนะภาพที่สาม พอสองคนนี่ปุ๊บพบตรสั่งผม
ชี้แจง ภาพที่สี่ตั้งกรรมการสอบสวนเสรีพิสุทธิ์ขยันจับบ่อน อะ
ท่านงงไหมครับ ผมจับบ่อนผบตรในสมัยนั้นนะ
ต้องมาแสดงยินดีเสรีช่วยเลยยินดีด้วยนะ
ถูกตั้งกรรมการสอบสวนนะครับนะขออนุญาตอีกนิดนึงเพราะอะไรฮะ
นะ เชิญฮะแผ่นที่ยี่สิบเอ็ด นะนิดเดียวท่านท่านอดใจนิดเดียวฮะ
นี่ครับผังนะดาบตำรวจมานะเติมธนศักดิ์เนี่ย
ขออนุญาตเอ่ยนามเลยเป็นอดีตข้าราชการตำรวจนะ
ประวัติเขาก็อยู่กองปราบเก็บเงินส่งสวยตลอดจนกระทั่งพัฒนามาเป็นเจ้าของบ่อน
นะครับแต่ก็ยังรับราชการอยู่นะ
พลตำรวจโทถาวรศักดิ์เทพชาตรีผู้บัญชาการวิการรู้ไอ้นี่ไม่ทำงาน
ย้ายไปโคราชนู่นนะครับ ขวามือย้ายไปโคราชนะครับ
อีกไม่นานเลยพบตรเนี่ยผมปิดดำไว้นะฮะ
ว่าชื่ออะไรย้ายกลับมากรุงเทพ
เพื่ออะไรเพื่อให้คุมบ่อนได้มันก็จ่ายเงินอย่างเดียว
สังคมไหมนะครับ แล้วท่านมันไม่อยู่ในประเด็นเลยนะครับ ท่านขอขอให้ท่านประธานวินิจฉัยครับ
ท่านศิระครับผมขอวินิจฉัยนะครับว่า ท่านเสรี เป็นการอภิปรายปูพื้นให้เห็นว่า
ในยุคก่อนที่นายกจะมาบริหารรายการแผ่นดินนี่ มีเขาเขาดำเนินการได้อย่างนี้
ผมก็รออยู่แล้วก็เตือนท่านแล้วนะครับ ท่านคงจะกระชับขึ้น
ฉะนั้นคำประท้วงในคำประท้วงเดิมๆก็ขอให้ขอขอให้ พักไว้หน่อยนะครับ
แต่ว่าที่ผมเป็นห่วงก็คือท่านเสรีพิสุทธิ์ใน วิดีโอของท่านนี่มันมีชื่อบุคคลภายนอก
ฉะนั้นก็ฝากท่านหน่อยนะครับเพราะว่า มันฉายออกไป ทั่วประเทศ
ทั่วโลกนะครับถ้าบุคคลคนนั้น ถูกเอ่ยชื่อ
หรือมีชื่ออยู่ใน การปลาสายการอภิปรายของท่านนี่มันจะทำให้เกิดความเสียหายนะครับ
ขอให้หลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงชื่อบุคคลอื่นครับ ครับ คนภายนอกนะครับ
ในประเด็นนี้นะฮะ ขอนิดเดียวแผ่นเดียวยี่สิบสองครับ

ครับ นะครับหลังจากบ่อนนะครับ
ผู้จัดการตำรวจให้สัมภาษณ์ว่า
บ่อนการพนันเรื่องเล็กนะ ตำรวจมีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อย
อำนาจย้ายอยู่ที่ผบตรและผู้บัญชาการคนอื่นไม่เกี่ยว
เจ้าที่ตำรวจที่ สนับสนุนบ่อนการพนันด้วยนะฮะ
แล้วเป็นไงครับก็มีการตั้งกรรมการเหมือนกันนะฮะ
แต่ยุติเรื่องระดับผู้การระดับภูมิกับลงไปก็ภาคทันนะครับ
นะแล้วหลังจากนั้นก็ขวามือครับ คนจับบอล นะครับ
ถูกย้ายเป็นเจรตำรวจแห่งชาติไปนั่งเป็นที่ปรึกษานะครับ
ส่วนผู้จัดการตำรวจนคร ท่านเสรีครับ
ผมผมขอเตือนท่านเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ว่าขอให้ท่านเข้าสู่ประเด็นการอภิปราย
ที่เป็นการกระทำที่ผิดพลาดของนายกรัฐมนตรี ของรัฐมนตรี
ของรัฐบาลชุดนี้ครับ ผมจะไม่อนุญาตให้ท่านนำเอาเรื่อง ครับ
ประวัติเดิมของท่านมามาอภิปรายต่อแล้วนะครับ
ถึงแม้ท่านจะใช้เวลาของท่านแต่ฝ่ายค้านมีเวลาแค่สี่สิบสองชั่วโมงเองนะครับ
ท่านท่านได้ไป คนอื่นรออยู่ครับรออภิปรายอยู่
ท่านไม่อดทนฟังให้ให้จบเลยนะมันจะได้ สาระอะไร คือพอแล้วครับ ท่านครับ
ผลงานพวกนี้ผมก็เคยติดตามท่านมา ท่านสมาชิก หลายๆท่านก็รู้เรื่องอยู่แล้ว
พอแล้วครับท่านเข้าสู่ประเด็นว่าท่านนายกรัฐมนตรีบริหารเกิดความผิดพลาดยังไง
บ่อนการพนันอยู่ตรงไหนอย่างไรเอาให้มันชัด
โป้งเดียวจอดเลยครับท่านเสรีเอาเลยครับผมเอาใจช่วยท่านอยู่
นะครับแต่ ท่านไป ถ้าท่านไปเล่าแต่ประวัติการปราบบ่อนของท่านนี่ ผมผมก็ผม เข้าใจครับ ท่าน
มันคนละเรื่องมันคนละประเด็นคนละยุคเลยครับนั่นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ผมจะไม่อนุญาตให้ท่านพูดเรื่องนี้อีกแล้วครับ ขอให้ท่านเปลี่ยนเรื่องใหม่ครับเข้าสู่เรื่องปัจจุบันครับ
ผมผมกำลังสรุปเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังบ่อนการพนันรับรับผลประโยชน์บ่อนจากบ่อนการพนันนะ
มันมีใครบ้างแล้วก็จะเชื่อมโยงมาถึงปัจจุบันนะครับ นี่กำลังจะ ถ้าท่านจะพูดก็ต้องให้กระชับนะครับ กระชับ
อันนี้สุดอันนี้สุดท้ายที่ที่จะพูดกับท่านแล้วในเรื่องในอดีตนะครับเชิญครับเชิญครับ
นะสุดท้ายแล้ว สรุปก็คือว่าที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่นะก็คือ
ผบตรน่ะ นะอยู่เบื้องหลังเองนะครับแล้วถ้าสูงกว่านั้นล่ะนะครับ
ผมก็เอ๊ะ นะ ไม่นัดกันเลยแต่ว่าเพื่อนมาก็ให้เกียรติออกไปพบท่านเชื่อไหมครับ
ผมมากราบขอให้ผมช่วย ผมก็เอ๊ะท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีมหาดไทยสมัยนั้น
คุณเอากับเขาด้วยหรือเนี่ยขอพูดสั้นแค่นี้นะครับ
ว่าบ่อนการพนันเนี่ยผลประโยชน์มันมหาศาลนะครับ
มันไม่ใช่แค่ภูมิกับผู้การรองผู้การผู้บัญชาการอะไร
มาสูงกว่าพบตรก็มีนะครับ อะท่านรองวิรัต
เอาเรื่องจับบ่อนการพนันทั้งหมดไปฝากท่านประธาน
ให้ท่านประธานส่งท่านนายกไปศึกษา
ในวิธีการปราบบ่อนของผมมั่งไปที่ผมต้องการ
เป็นอย่างนี้ครับท่านนายกจะได้ปราบบอลได้
นะครับเชิญนะฮะ ต่อไปครับอ้าวเข้า
บ่อนพระรามสามนะครับ บ่อนพระรามสามปัจจุบันแล้วนะท่าน
นะครับ ท่านประธาน ครับ เรื่องบ่อนพระรามสามเนี่ย ยิงกันตาย สี่ศพนะ
มันมีคลิป หลายคลิปนะฮะ ผมขออนุญาตเปิดคลิปติดต่อกันไปเลยนะครับ
แล้วก็อธิบายครั้งเดียวนะครับตั้งแต่แผ่นที่ยี่สิบสามถึงแผ่นที่ยี่สิบแปดนะครับ
นะเจ้าหน้าที่นะครับเปิดคลิปทีเดียวนะครับแผ่นที่ยี่สิบสามถึง ยี่สิบแปดนะครับที่พระรามสามยิง กันตายสี่ศพนะบ่อนบาคาร่าพระรามสามสสโจ้ยุทธพงศ์ครับจากพรรคเพื่อไทยเมื่อตุลาคมปีที่แล้วครับเขากำลังแฉต่อหน้านายกรัฐมนตรีนะครับบอกว่าไอ้บ่อนเนี้ยมันมีจริง คาสิโนเดี๋ยวนี้เปิดสู่สีลมกลางกรุงเทพเลยครับเขาบอกว่าเฮียตี้ครับ
มาเปิดบ่อน โอ้เป็นไปได้ไงครับท่านประธานครับ บ่อนกรุณาวันหน้าอย่าไปถ่ายรูปนะครับมาแจ้งความเลยครับ
นะแจ้งเดี๋ยวนั้นผมไปเดี๋ยวนั้นเพราะแจ้งกันเยอะหลายอย่างก็แจ้งกันโซเชียลแล้วก็
หาว่าเจ้าที่ไม่ไป เดี๋ยวผมไปสอบสวนอีกที
ต่อไปนะครับ คดียิงกันที่บ่อนพระรามสามเนี่ยที่ทางบชน.
ออกมาบอกว่าไปพบโต๊ะพนันโต๊ะเดียวไม่รู้ว่าจะเป็นบ่อนได้หรือเปล่า
นิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ในบ่อนเฮียตี้
ซึ่งตั้งอยู่ในอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งถนนพระรามสาม
ที่เกิดเหตุยิงกันตายสี่ศพเมื่อคืนวันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
มีกลุ่มชายกำลังเก็บกวาดอุปกรณ์ภายในบ่อน
ทั้งที่ศพยังเสียชีวิตอยู่ที่พื้นเลย
กลุ่มชายก็เก็บเคลื่อนย้ายเก้าอี้แบบหน้าตาเฉย
ในภาพนี้มองขึ้นไปด้านบนคุณกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่ตั้งหลายตัว
ในห้องโถงแห่งนี้รองรับคนจำนวนมากเพราะมันดูกว้างขวาง
มันจะเป็นอะไรไปได้ล่ะนอกจากบ่อนการพนัน
จะมาอ้างได้ยังไงว่าไม่เจอวงจรปิดในบ่อน
ให้เห็นว่ามีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งพยายามเคลื่อนย้ายสิ่งของหลังเกิดเหตุ
ก็คือทำลายหลักฐานนะฮะโลกโซเชียลเขาวิจารณ์ยับเลยนะฮะ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุว่าพบโต๊ะเล่นพนันหนึ่งตัว
และไม่พบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุคนในสังคมก็ฟังเอ๊ะแหม่งๆนะท่านนะ
คือมันมีข่าวออกมาว่ามีเสียงปืนดังนัดแรกตั้งแต่สามทุ่ม
แต่ตำรวจเนี่ยได้เข้าไปก็เกือบจะห้าทุ่มช่วงเวลาที่หายไปเนี่ย

และมาถึงไฮไลท์สุดท้ายเรื่องบ่อนการพนันครับ
มีผู้ติดเชื้อ นะฮะมาจากบ่อนในกรุงเทพ
พลเอกประวิตรบอกว่าไม่ทราบถ้ารู้ก็ต้องมาบอก
เรื่องของบ่อนไม่มีแล้วเพราะผิดกฎหมาย
และตำรวจท้องที่ก็ดูแลให้ไม่มีนะครับ
ก่อนเราไม่ไม่มีมีแล้วเราไม่ความจริงแล้วเราก็มันผิดกฎหมายนะ
เป็นเรื่องของตำรวจท้องที่นะที่จะต้องดูแล
จากการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะฮะก็สถานที่เกิดเหตุก็เป็นบ่อนการพนันจริงนะฮะก็
เปิดมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะฮะสำหรับไอ้กรณี อ่า
เรื่องการทำลายหลักฐานหรือซ่อนเร้นหลักฐานเนี่ยที่เป็นการช่วยเหลือเนี่ย
ก็มีการกระทำจริงนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังสอบสวนทุกอย่าง
แล้วก็จะดำเนินคดีกับผู้กระทำนะฮะก็ขอเวลานิดหนึ่ง
ส่วนในกรณีฆาตกรรมเนี่ยณตอนนี้เนี่ย เราก็ได้เบาะแสมานะฮะ
ก็จะพยายามเร่งเร่งรัดนะฮะจับกลุ่มผู้ต้องหา
ในเบื้องต้นเนี่ยเราเชื่อว่าคนร้ายมีมากกว่าหนึ่งคนนะฮะ แล้วก็
ส่วนเราทราบตัวแล้วหนึ่งคนนะฮะก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานครับ
ที่ชื่อ นายบอยป่ะครับ พูดได้คร่าวๆนะ ก็ขอขออนุญาตนิดนึงครับ
เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องเรื่องสำนวนการสอบสวนนะครับ
นี่ครับยอมรับว่ามีบ่อนจริงนะครับผมกราบเรียนท่านประธานครับว่า
สำหรับบ่อนพระรามสามเนี่ยต้องขอขอบคุณสสยุทธพงศ์ของพรรคเพื่อไทยนะครับ
ที่เป็นคนเปิดโปรงเป็นคนแรกว่ามีบ่อนการพนันรายใหญ่ที่สีลม
ตอนนั้นท่านนายก ประยุทธ์ก็ออกมาเฮ้ยมีก็แจ้งมาที่ มีจะไปจับกลุ่มนะครับ
หลังจากนั้นบ่อนไอ้ตี้เนี่ยผมไม่เรียกเฮียเฮียแปลว่าพี่นะครับ
ก็ย้ายไปอยู่พระรามสามแทนเปิดมายาวตลอดนะครับ
บ่อนมานานจนเป็นข่าว อึกทึกโครมนะฮะ
ท่านประวิตรของผม พี่ป้อม ออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันเลยไม่มีบอล
นะครับไม่มี ยังไงก็ไม่มีบ่อนนะผมดูแลอยู่ไม่มีบ่อน นะครับ
สุดท้าย พลตำรวจโทภัคพงศ์ขออนุญาตเอ่ยนามผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบพื้นที่กรุงเทพ ทนกระแสไม่ไหว
เพราะอะไรเพราะหลังจากวันเกิดเหตุมีการฆ่ากันตายในบ่อน
คนตายเป็นในตำรวจถึงระดับสารวัตรแต่ที่เข้าไปในบ่อนเนี่ย
ไม่ได้เหมือนกับที่ผมส่งคนไปสืบนะครับ
นะครับเข้าไปเล่นในบ่อนนะฮะ
ถูกยิงกันตาย ถึงสี่ศพนะครับ
มีการขนย้ายอุปกรณ์การเล่นนะครับ มันก็ไม่ได้ไปไกลครับ
รีบขนย้ายก็ไปฝากไว้ข้างโกดังข้างอะไรต่างทำนองนั้นนะครับ
และในที่สุดความก็ปรากฏออกมานะฮะผู้จัดการตำรวจนครบาลก็เลยต้องออกมานะครับ
ยอมรับสารภาพว่ามีบ่อนจริงนะครับมีการฆ่ากันตายจริงนะครับ
แต่กำลังสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายอยู่ เป็นไงครับ
สมัยผมนะฮะเป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาติพวกบ่อนเนี่ย
ผมทั้งย้ายทั้งตัดเงินเดือนลงโทษลงทันหมดตั้งแต่ผู้บัญชาการนะ
ลงมานะครับถึงตำรวจทุกคนที่เกี่ยวข้อง
แต่ว่าลายผู้บัญชาการตำรวจนครบาลรายนี้นะ เป็นไงครับ
บ่อนก็มีจริง แล้วมันหนักกว่า
ทุกครั้งทุกคราเลยว่ามีการฆ่ากันตายนายตำรวจตาย นะครับ
แต่ท่านนายกก็ไม่เคลื่อนไหว ในฐานะประธานกตล.
พอถึงเดือนกันยานะครับที่จะต้องมีการแต่งตั้งโยกย้าย
ผมก็ยังคิดว่า ยังไงท่านนายกจะต้องย้ายนะ

ผมไม่อยากอาจแทรกแซงเขาหรอกเพราะผมไม่ใช่ข้าราชการประจำนะครับ
เราเป็นสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรไปแทรกแซงไม่ได้
ก็อยากจะดูที่ท่านนายกตัดสินใจยังไง
โอ้ผลพิสูจน์ออกมาอยู่ตามเดิม
หมายความว่าคนที่คุมบ่อนคนที่มีผลประโยชน์จากบ่อน
การพนันอะไรต่างเนี่ยนะครับ
ได้รับการปกป้องคุ้มครองอย่างดีนะครับ
ไม่มีการแต่งตั้งโยกย้ายอะไรทั้งสิ้น

หมายความว่าไอ้เงินบ่อนเนี่ย มันอยู่แค่ผู้จัดการหรือ

ท่านนายกรับไปกับเขาด้วยหรือเปล่า

มันทำให้คนคิดคนสงสัยไปโดยตลอดนะนะ
ว่าท่านนายกได้รับผลประโยชน์จากบ่อนการพนัน
จึงไม่ยอมดำเนินการใดทั้งสิ้นนะครับ

ไป บ่อนการพนันภาคตะวันออกเลยครับ
เดี๋ยวท่านประธานจะหาว่าผมอย่างนู้นอย่างนี้

เค

และเมื่อตรวจสอบเชิงลึกพบว่าในภาคตะวันออกยังมีอีกหลายบ่อน
ที่ลักลอบเปิดให้เล่นการพนัน โดยเฉพาะบ่อนใหญ่ที่รู้จักกันใน
แวดวงนักพนัน ขยับไปที่จังหวัดตราดสุดแดนภาคตะวันออก
ก็คึกคักไม่แพ้ที่อื่น เพราะมีบ่อนแสนตุ้งบ่อนขนาดใหญ่
อันดับต้นๆและยังมีบ่อนขนาดเล็กแถมอีกกว่า
สามสิบ บ่อน อยู่ในเทศบาลเมืองตราด รวมทั้งตำบลวังกระแจะ
และที่ต่างอำเภอก็ที่อำเภอเขาสมิงตำบลแสนตุงและตำบลประเนตร
และที่ตำบลแหลมงอบของอำเภอแหลมงอบ แหล่งข่าวยังบอกว่าทุกบ่อนต้องจ่ายสวยให้กับ
นายตำรวจระดับกลางในพื้นที่เดือนละประมาณ สอง ล้านบาท
เพราะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยบ่อนขนาดเล็ก
มีเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่าวันละ สี่ถึงห้า ล้านบาท
ส่วนบ่อนขนาดใหญ่ไม่ต่ำกว่าวันละ ห้าถึงหก ล้านบาท แต่ละเดือนบ่อนแต่ละแห่ง
ก็จะมีเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท
เป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ เป็นไงครับท่านประธาน
ไม่ใช่คำกล่าวของผมนะครับ แต่เป็นเรื่องที่ผู้สื่อข่าวได้นำเรื่องบ่อน
การพนันภาคตะวันออกเนี่ยมาเผยแพร่ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ
แล้วถ้าเปิดย้อนไปสักครู่สักครู่นะจะเห็นว่ามีเจ้าที่ของฝ่ายปกครองส่วนหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ดีเอสไอส่วนหนึ่งเข้าไปจับกลุ่มบ่อนการพนัน แล้วเมื่อไปจับกลุ่มบ่อนการพนัน
ผลเป็นไงครับนี่หนังสือพิมพ์ผู้จัดการนะครับไม่ใช่
ผมมาคิดเองพูดเองเออเองนะครับ เขา ระบุไว้ว่าบอมมาตาพุทธ
เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยนะ เมื่อเดือนสิงหาปีกาย

กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ บุกทลายบ่อน วิกรัฐบาล
ผมไม่รู้ใครเขาเขียนไว้อย่างนี้นะฮะ
วิกรัฐบาล ควันออกหู ไม่พอใจถึงขั้นยกหูถาม
สมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมว่า เดี๋ยวนี้
ดี เอส ไอ จับบ่อนแล้วหรือ ถอดรหัสได้ว่าทำเกินหน้าที่
เป็นผลให้ดีเอสไอมีคำสั่งยุบคณะพนักงานสืบสวนหกชุด
ทันทีทันใด ใครจะไปสั่ง
รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินได้ นอกจากท่านนายกรัฐมนตรี
วิธีการแสวงหาผลประโยชน์จากบ่อนการพนันนะครับ
ผมขออนุญาตเปิดคลิปติดต่อกันนะครับและอธิบายครั้งเกี่ยวนะครับ
ตั้งแต่แผ่นสามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า
พลตำรวจโทจิตติรอดบางยาง

มีชื่อว่าฉลามตาฟาง
คืออะไรฉลามก็คือนี่อย่ามาอยู่พื้นที่ฝั่งชายทะเล

พลตำรวจโทจิติท่านก็รู้
แก่ใจตัวท่านเองว่า

ท่านเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า

รู้สึกจะปีหกสองมั้งหรือหกสามเนี่ย

ท่านพูดน้ำตาท่านไหลคลอท่านบอกแหม

ติดต่อผมมาสามครั้งเพื่อให้ผมเนี่ย

ถ้าสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยจริง
ก็แสดงว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านยา
นายกรัฐมนตรีกับพลตำรวจโท

เชิญครับประท้วงเรื่องอะไรครับ

พรรคพลังประชารัฐขออนุญาตประท้วง

ท่านประธานครับ ท่านผู้อภิปราย ชี้แจงเลยครับ
นั้น ได้นำเสนอ

ซึ่งเป็นการวิพากษ์วิจารณ์กัน
ในสื่อสาธารณะทั่วไป
ซึ่งมันไม่ใช่เป็นระดับที่

ในสภาพผู้แทนราษฎร

ออกมาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ

ท่านผู้ที่กำลังอภิปรายอยู่

ท่านต้องเอาคลิปของสื่อมวลชนมาพูด

ด้วยเหตุผลที่นำเสนอท่านว่าขอให้ท่านพิ
ว่าคลิปที่เป็นลักษณะอย่างนี้

ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ
ขอวินิจฉัยของ

ท่านเสรีพิสุทธิ์นำคลิปมาเปิด

เพียงแต่ว่าผมฝากท่านเสรีพิสุทธิ์ว่า

มันอาจจะ พูด
เอ่ยชื่อถึงบุคคลภายนอก

นี้มาเก่า ผมรู้นิสัยดีนะครับ แต่ว่าที่ผมต้องเอาเรื่องสื่อมาเนี่ย
ก็เพียงแต่เอามาเป็นข้อสนับสนุนเท่านั้นเองนะครับว่าสื่อเขายังเห็น
อย่างนี้นะ ไม่ใช่ผมคนเดียวเท่านั้นนะครับ
มันเป็นเป็นอย่างนั้นครับท่านนะครับแล้วก็สื่อก็ออกมาตั้งนาน
หลายเดือนแล้วเป็นไงครับท่านผู้ที่ถูกกล่าวนะครับ
ก็นิ่งเฉยไม่ได้เคยออกมาโต้ตอบไม่ได้เคยมาคัดค้าอะไรทั้งสิ้นเลย
พลตำรวจโทจิตติรอดบางยางมีชื่อท่านเป็นเซียนพระ
พระที่ท่านมีเนี่ยพระสมเด็จรุ่นสุดยอดเบญจภาคี
พระแท้นะร้อยเปอร์เซ็นต์สวยมาก
ท่านมีชื่อเสียงมากในการที่ท่านเอาพระไปให้ผู้ใหญ่ดู

ท่านก็จะนิมนต์องค์นั้นขึ้นคอผู้ใหญ่คนนั้นเลย
อาจจะด้วยความเห็นว่าซาบซึ้งผู้ใหญ่นั้นซาบซึ้งในพระพุทธศาสนา
ก็เลยมอบพระสมเด็จราคา สิบล้านสิบกว่าล้านเอาให้ท่านประดับคอไว้
ท่านพลตำรวจโทจิตติรอดบางยางอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ท่านพูดเลยบอกว่า ท่านนายกมาขอร้องให้ผมลาออกเพื่อมาเป็นสวตั้งสามครั้งท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ยังไงผมก็ต้องต้องยอมทำตามท่าน
ท่านศิระครับประท้วงเรื่องอะไรครับ
ขอประท้วงผู้อภิปรายครับเปิดคลิปนะครับครึ่งปิดข้อบังคับหกสิบเก้านะครับ
ในคลิปเนี่ยมีการใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นนะครับ
ซึ่งไม่อยู่ในที่ห้องประชุมด้วยนะครับ
ขอให้ท่านประธานวิจัยว่าคลิปนี้ผิดข้อบังคับหกสิบเก้าหรือไม่นะครับ
ครับท่านครับขอบคุณครับ
ผม ที่จริงแล้วการนำคลิปที่เปิดเผยในที่สาธารณะมาก่อนแล้วมาเปิดอีก
ก็เป็นเรื่องที่ท่านเสรีพิสุทธิ์ที่จะกระทำได้
แต่ที่ผมเตือนท่านเสรีพิสุทธิ์ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับคือว่า
บังเอิญมันมีการเอ่ยชื่อถึงบุคคลภายนอก ออกมาด้วย
และคนที่ถูกเอ่ยถึงนี่ เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตอบหรือชี้แจงในสภาผู้แทนราษฎรของพวกเรา
ฉะนั้นผมขอท่านเสรีพิสุทธิ์ว่าอย่าเอาคลิปที่พูดถึงบุคคลข้างนอกมาเปิดเลยนะครับ

เพราะว่าบุคคลภายนอก เขาไม่สามารถที่จะมาชี้แจงได้
จริงอยู่เขาอาจจะนำไปสู่การฟ้องร้องได้ผมเข้าใจนะครับ
แต่ว่าถ้าหากหลีกเลี่ยงได้ก็อยากให้หลีกเลี่ยงนะครับ
เชิญท่าน เสรี ท่านเดี๋ยวนะ ท่าน ครับ ขออนุญาตผ่านไปแผ่นที่ ประท้วงท่านประธานครับ

ประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับการประชุมข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดครับ

ในเรื่องการใช้เอกสารหรือวัตถุใดจากภายนอก

ให้งดเว้นนะครับหมายความว่า

สามารถใช้เนื้อหาใดๆเข้ามาประกอบ

นี่คือสาเหตุและวัตถุประสงค์เบื้องหลังของการที่
งดเว้นข้อบังคับการประชุมข้อที่หกสิบเก้าวักนั้นนะครับ
และที่สำคัญใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด วรรคท้ายเนี่ยบอกอยู่แล้วว่า
เพื่อนสมาชิกถ้าเกิดว่าหยิบเอกสารหรือ

เพราะฉะนั้นท่านประธานจะมาห้ามไม่ให้ใช้
ตอนนี้เนี่ยท่านเสรีกำลังอภิปรายเนี่ยเข้าได้เข้าเข้าเนื้อเรื่องมากนะครับ

ท่านนายกรัฐมนตรีมีการเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้อง
เพราะฉะนั้นท่านประธานจะใช้อำนาจประธานมา
ขัดต่อข้อบังคับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดวรรคสามไม่ได้ครับ
ผมเองก็ไม่ได้ห้ามท่าน เสรีอภิปรายนะครับท่าน ประธานครับ
เพียงแต่ว่าผมก็ติงท่านไว้ในฐานะที่เราเป็นสมาชิก

ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
แต่จริงแล้วก็ถ้าท่านยังยืนยันก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับ
ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ

ผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานนะครับ
ผมนิโรธสุนทรเลขาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์พรรคพลังพลังประชารัฐ
ขออนุญาตประท้วงท่านประธานนะครับว่าควรจะใช้ข้อบังคับข้อเก้าเอามาใช้
ข้อบังคับขอถกข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ
เมื่อสักครู่ท่านก็อภิปรายแล้วว่าเจตนารมณ์ของข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเนี่ย
บังคับขึ้นมาบรรยัติขึ้นมาเพื่ออะไรครับ
เพื่อไม่ให้ฝ่ายรัฐบาลรู้ถึงข้อสอบล่วงหน้า
ไหนครับ แล้วท่าน ผมประท้วงท่านข้อหก
แล้วก็ผมจะขออภิปรายสนับสนุนว่าทำไมผมประท้วงท่านในข้อที่เก้า

เอาสั้นครับท่านเชิญครับ
เนี่ยออกมาทำไมครับ
ออกมาโดยมีเจตนารมณ์ไม่ให้ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยได้รู้ถึงผลข้อสอบ
อันนั้นก็เป็นความยุติธรรมนะครับ
แต่เมื่อเข้าสู่ห้องสอบแล้วเอกสารต่างๆเนี่ยต้องให้กรรมการตรวจสอบ
ท่านสามารถใช้ข้อบังคับข้อเก้านะครับวงเล็บสามเพื่อความสงบและเรียบร้อย
มิเช่นนั้นนะครับในสภา แห่งนี้ไม่สามารถจะอภิปรายหรืออะไรได้เลย
นั้นเมื่อท่านต้องใช้ข้อบังคับที่ข้อเก้าวงเล็บสามนะครับ
ตรวจสอบเอกสารก่อนที่จะนำเสนอเข้าสู่ห้องสอบ
เมื่อเข้าสู่ห้องสอบแล้ว ไม่มีรัฐบาลไม่สามารถรู้ผลล่วงหน้าได้เลยครับ
งั้นต้องตรวจเอกสารครับมิฉะนั้นผมเอาสารอะไรเข้ามาก็ได้
เอาอะไรเข้ามาก็ได้อย่างนี้พอขึ้นมาแล้วเนี่ย
ความเสียหายเกิดกับสังคมแล้วใครจะรับผิดชอบ
ข้อท้ายบอกว่าผู้นั้นต้องรับผิดชอบ
การเขียนข้อบังคับนี้เป็นการปัสสาวะไม่รับผิดชอบ
เพราะว่าเรื่องของคุณผมไม่เกี่ยวอย่างนี้ไม่ได้ครับ
พอแล้วครับ ท่าน ผมขอวินิจฉัยครับ
ท่านต้องกลับไปดูข้อบังคับข้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด วรรคสามให้ชัดเจนครับ
มันเป็นสิทธิของท่านสมาชิก ที่จะนำภาพวิดีโอ มาฉายโดย
ไม่ต้องผ่านการตรวจสอบของประธาน

แล้วถ้าเกิดความผิดพลาดอะไรเป็นความผิดพลาดของสมาชิกที่จะต้องรับผิดชอบเอง

ฉะนั้นประธานก็ไม่อาจที่จะ ทำเป็นอื่นได้
ฉะนั้นเพียงแต่ว่าก็เพียงแต่ได้ฝากเตือนกันไป
ไม่ใช่ครับ ท่านต้องใช้ข้อเก้าด้วยครับ
เพื่อควบคุมการประชุมสภาให้อยู่ในความสงบเรียบร้อย
มีฉะนั้นคราวหน้าใครถืออะไรเข้ามาก็ได้
เพื่อไม่ให้ฝ่ายรัฐบาลรู้ถึงผลล่วงหน้า
เมื่อเข้าสู่ ท่านนั่งเถอะครับผมผมผมวินิจฉัยได้แล้วครับประธานวินิจฉัยได้แล้วครับเชิญนั่งเถอะครับเชิญนั่งเถอะครับ นะครับ คือท่านสมา
ตัวของท่านเอง ถ้ามีความผิดพลาด ถ้าเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจยังไงยังไง
ประธานก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตรวจข้อสอบ
ท่านสมาชิก นะครับ ผมวินิจฉัยแล้วนะครับ
ถ้าจะประท้วงเรื่องเดิมขอขอให้หยุดเถอะครับ

คือต้องต้องต้องถกกันให้เข้าใจนิด
ไม่ต้องถกแล้วครับประธานวินิจฉัยแล้วถือว่าเด็ดขาดครับ
ถือว่าจบแล้วครับ ท่านนั่งเถอะครับ

ผมไพบูลย์นิติตะวันในฐานะสมาชิก สภาผู้แทนราษฎร

ขออนุญาตประท้วง ท่านตามข้อบังคับข้อที่ หกสิบเก้า
ผมประท้วงท่านผู้ประท้วงเมื่อตะกี้ท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
ที่ท่านเอ่ยถึงข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะฮะ
ท่านประธานครับการนำเอกสารหรือ วัตถุต่าง
มาแสดงในที่ประชุมหรือมาอ่านในที่ประชุมต่างๆนั้น
เป็นข้อยกเว้นไม่ต้องให้ท่านประธานตรวจ
แต่ว่าสิ่งที่ผมประท้วงก็คือว่าในข้อหกสิบเก้านั้น ใช่ค่ะ
พูดถึงการอภิปรายครับ การอภิปราย
ซึ่งจะนำหลักฐานต่างมาประกอบการอภิปรายนั้นได้
แต่ไม่ใช่ท่านไปเอาคลิปวีดีโอที่มีการอภิปรายของผู้อื่น
มาเป็นการอภิปรายของท่านเอง
ซึ่งผมประท้วงไปแล้วแต่แม้ท่าน ประธานจะวินิจฉัยว่าทำได้ก็ตาม
แต่ผมก็ยังอยากจะขอประท้วงท่านผู้ประท้วงเมื่อตะกี้ว่า
มันคนละประเด็นครับนะฮะข้อที่เป็นสิทธิ์ของท่านผู้อภิปราย
แต่ที่มีปัญหาคือท่านผู้อภิปรายขออนุญาตเอ่ยนามพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์

เอาคลิปสื่อมวลชนเอามาเปิดกันทั้งวันทั้งคืนครับท่าน

ผมได้วินิจฉัยไปแล้วนะครับ
ผมได้วินิจฉัยไปแล้ว
เป็นความรับผิดชอบเฉพาะตัวของท่านสมาชิก
นะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดไป

คนที่ถูกกระทบก็สามารถที่จะฟ้องร้องดำเนินคดีได้
ปล่อยท่านเสรีพิสุทธิ์ดำเนินการครับตราบใดที่ยังไม่ผิดข้อบังคับ

ผมจึงไม่ได้อนุญาตให้ท่านครับ
ในขณะที่ผมวินิจฉัยจบไปแล้ว
ท่านสมาชิกจะเอามาประท้วงอีก
ซ้ำข้อ คำเดิมอีก

ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ท่านต้องฟังเหตุผลประกอบการประท้วงผมก่อน
แล้วค่อยปิดใหม่แล้วค่อยวินิจฉัยนะครับ

ก็ให้ท่านประท้วงไปรอบหนึ่งแล้ว

ผมจะเชิญท่านออกนอกห้องประชุมนะครับ

ผมขอเชิญท่านออกห้องประชุมครับ

เอา

แต่ถ้าไม่ให้ขึ้นมาพูดประเด็นเดิม
ถ้าท่านจะประท้วงประเด็นใหม่ผมจะอนุญาตครับ

เชิญท่านเสรีพิสุทธิ์อภิปรายต่อครับ

ครับอันนี้ก็
เป็นจะถามท่านนายกนะครับว่า

อันนี้เป็นราชกิจจา
หกนะครับ

หกสองนะครับ
ว่าพลโทจิติรอดบางอย่างเนี่ย
เป็นสมาชิกวุฒิสภา

เกษียณสามสิบกันยานะครับ

แต่พลโทจิติเนี่ยลาออก

ตามที่ตกลงกับท่านนายกรัฐมนตรี
นะครับแล้วก็เป็นไปตามนั้น

ไม่ได้เป็นประธานคณะกรรมการสัญหา
นะสมาชิกวุฒิสภากับเขาซะหน่อย

เป็นประธานนะ ท่านได้

สภาหรือเปล่านะเป็นการชอบด้วยกฎ
หมายหรือไม่นะครับเพื่อให้
วาระมันผ่านไปนะครับผมขอ
ญาตเข้าไป ประเด็นที่

นะครับ ผู้ที่รับผลประ
โยชน์จาก บ่อนการพนันเนี่ยนะครับ
นะ ท่านประธานครับ ที่
หน้าคลิปเดี๋ยวขึ้นคลิปขออนุญาตนิดนึงที่
หน้าคลิปเห็นท่านประธานชวนเนี่ยนะ
ไม่ใช่ท่านประชวนรับผลประโยชน
นะครับไม่ใช่ท่านเป็นคนดีนะครับ

ว่าในคลิปเขาว่ายังไง
นะครับ เอาปิดท้ายเบรกนี้

นาไกรคุปที่ท่านก็ว่าไปถึงคุณชวน

มาร่วมคณะกรรมการปรองดองสมานฉันท์
มีรายงานว่านายกรัฐมนตรี
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านกำชับ
ไปให้พลเอกประวิตรไปว่ากล่าวตักเตือน
แล้วค่ะ แล้วก็เห็นว่าอาจจะต้องหาวิธี
ลงโทษ ถ้าเกิดว่ามีลักษณะการแสดงพฤติ
กรรมที่ไม่เหมาะสมตามรายงาน
อันนี้เป็นรายงานข่าวนะคะบอกการลงโทษ
สทั้งสองท่านอาจจะใช้วิธี
ตัดเงินเดือนสสในส่วนที่พรรคสนับสนุนให้ค่ะ ตัด
เงินเดือนสสในส่วนที่พรรคสนับสนุนให้ค่ะตัด
เงินเดือนสส ในส่วนที่พรรคสนับสนุน ท่าน ประธานครับ ขอประท้วง
ให้ค่ะ ขอประท้วงครับ ครับท่านเสีย
เชิญครับ ผู้อภิปราย ผิดข้อ
หกสิบเก้านะครับ เรื่องนี้
ไม่อยู่ในประเด็นนะครับและเรื่องนี้
เอาคลิปมาตลอดนะครับท่าน

พูดเองอภิปรายเอง นะครับโง่
โง่ขนาดไหนนะครับเรื่องนี้

ท่านประธานขออนุญาต เรื่องนี้
มันมีสาระอะไรครับ ในประเด็น มาใช้อย่างนี้ไม่ได้

ขอให้ท่านประธานวิจัยว่าท่าน

ใช้ได้แล้ว ผม ท่านประธานค่ะ อ้าวท่านวี
รัฐเชิญครับ กราบพระคุณท่าน
ประธาน พยายามนั่งสงบ

เลยท่านประธานแต่ว่าสภาเนี่ย มี
อดีตนักโทษนะครับ

ก็ท่านวิรัติครับผมขอร้องเถอะ
ครับอย่าอย่าไปพาดพิงกันไป

มันจะเป็นการอภิปราย อยู่นอก
ประเด็นไป เขายังผมปิดไมค์ก่อนเขายังไม่ได้พูดถึงใคร
นะครับ ท่านศิระนั่งนั่งเถอะครับเขายังไม่พูดถึงใคร
ก็ไม่ต้องพูดเลยครับ นะครับ เชิญท่าน ท่านปรินาจะ ประท้วง
เชิญครับ ท่านประธานคะดิฉันนางสาวปารีณาไกรคุป
สมาชิกรัฐสภา ขออนุญาตใช้สิทธิ์นะคะดิฉันถูกพาดพิง
แล้วก็ชี้แจงด้วยนะคะ ในคลิปดังกล่าวเนี่ยนะคะ ไม่มี
ข้อเท็จจริงเลยนะคะ และไม่เป็นความจริงด้วย ดิฉัน ครับ

ท่านประธานค่ะท่านฟังดิฉันใช้สิทธิ์พาดพิงอยู่นะคะ
ท่านประธานช่วยอนุญาตด้วยนะคะ

ผมจะให้ท่าน อภิปรายพาดพิงทีหลัง นะครับ

ผมผมจะอนุญาตให้ท่าน พาดพิง

อนุญาตแต่ว่าขอให้ท่านเสรีพิสุทธิ์ท่าน
ท่านจบการอภิปรายก่อนนะครับ

ผู้ที่มาพูดว่านักโทษในที่นี้นะครับ
ก็คือคนอยู่ในที่นี้นะครับ

ผมขอให้ ท่านที่พูดเนี่ยถอนนะครับ

ท่านวิรัตครับผม ผมก็ได้ยินนะครับ
ที่บอกว่ามีนักโทษอยู่ในห้อง เอ่อสภาแห่งนี้เป็นสภาทรงเกียรติ

ผมขอท่านได้ถอนคำว่า
มีนักโทษอยู่ในห้องประชุม

จริง กราบขอบคุณท่านประธานนะ ถอนเสียนะครับท่านท่าน
ท่านถอนเลยครับท่านเสรี พิสุทธิ์เชิญท่านประธานครับ
หน้าพรรคท่านจะได้ อภิปรายต่อ ได้ครับผมวิรัตว รสลินพรรคเสรีรวมไทย นะครับ

ครับผมวิรัตวรสลินพรรคเสรีรวมไทยนะครับ

ท่านท่านวิรัตครับท่านท่านจะไปอภิปรายต่อไม่ได้นะครับ
ท่านถอนคำว่ามีนักโทษอยู่ในห้องประชุมตรงนี้

เพราะหัวหน้าพักท่านจะอภิปรายต่อได้นะครับ
ท่านเสรีช่วยบอกท่านวิรัติหน่อย
ครับท่านประธานเดี๋ยวผมถอนก็ได้นะครับท่านประธาน

ท่านวิรัตถอนแล้วเชิญท่านเสรีพิสุทธิ์อภิปรายครับ
รีพิสุทธิ์อภิปรายครับ ท่านประธานครับ ผมขอใช้ใช้สิทธิ พาดพิงครับ ผมยัง ไม่เคยพูดว่า ในที่นี่มีบ้านลุกน้ำแล้วก็โดนดำเนินคดี ยังผ่านไม่ ได้ค่ะ ท่านประธานค่ะขออนุญาตค่ะ
ท่านศิระครับ ถ้าจะใช้สิทธิ์พาดพิงเดี๋ยวก็ใช้ทีหลังนะครับ

เชิญท่านเสรีพิสุทธิ์อภิปรายต่อเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
เมื่อคลิปสักครู่นะครับ ก็ได้ระบุไว้ชัดเจนว่า
ท่านนายกเนี่ย นะเห็น ทั้งสองท่านเนี่ยนะครับมา
อะไรละลาบละล้วงท่านประธานท่านประธานชวน
ซึ่งถือว่าเป็นผู้ใหญ่ในสภาอย่างนี้
ท่านนายกก็ได้กรุณาเตือนทั้งสองท่านไปแล้วนะครับ
แต่คำเตือนของท่าน ย้ำไปถึงว่า
ถ้าไม่เชื่อฟังจะตัดเงินเดือน ในส่วนที่พรรคจ่ายให้
มันมีประเด็นครับท่าน ไม่ใช่มีประเด็นผมหยิบขึ้นมาเนี่ย
มันมีประเด็นทั้งนั้นตั้งแต่ต้นแล้วครับ
จนถึงตอนนี้ก็แสดงว่าท่านนายกจะยืนยันว่า
พรรคเนี่ยพลังประชารัฐเนี่ยจ่ายเงินเดือนให้กับสมาชิกพรรค
ซึ่งต่างกับพรรคเสรีรวมไทยที่สมาชิกต้องบริจาค

นะครับแล้วก็ท่านไปถามกกตได้นะครับ

สุดครับมีท่านสมาชิกประท้วง
ผมขอประท้วงข้อบังคับหกสิบเก้าครับเรื่องนี้ไม่มีเรื่องจริงนะครับ
ผิดข้อบังคับหกสิบเก้านะครับ พูดจา เสียดสีแล้วก็ไม่มีข้อเท็จจริงนะครับ
ทำให้ผู้เสียหายครับ เอาจากสื่อเนี่ยมาพูดอย่างเนี้ย
ท่านเสร็จแล้วครับผมผมขอท่านนั่งก่อนครับ
ผมจะให้สิทธิ์ท่านใช้สิทธิ์พาดพิงครับ นะครับ
เชิญท่านเสรีพิสุทธิ์อภิปรายต่อเลยครับ
กลับเรียนประธานครับ ความจริงผู้ที่มีหน้าที่ตอบคำถามผมนี่คือท่านนายกนะครับ
ไม่ใช่ท่านผู้ประท้วงนะครับท่านไม่มีสิทธิ์ประท้วงหรอกนะครับ
นะต้องให้ท่านนายกเป็นผู้ตอบคำถามผมนะครับ
เมื่อสักครู่เป็นคลิปส่วนหนึ่งนะครับก็บอกว่าท่านนายกเนี่ยจะตัดเงินเดือน
ผมก็เอ๊ะเงินเดือนเนี่ยปกติสภาผู้แทนราษฎรก็ส่งเข้าบัญชีสมาชิกทุกคนเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นท่านนายกจะไปตัดเงินเดือนนะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของท่านได้ไง
และท่านก็ไม่ใช่หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับแต่ท่านแสดงว่าท่านรู้ ดีว่าอะไรเป็นอะไร
แล้วพลังประชารัฐจ่ายเงินเดือนให้กับสสในในพรรคอย่างไรอะไรทำนองนั้นนะครับ

ภาพแรก ไม่ใช่ครับภาพแรก นะเป็นภาพข่าวซ้ายมือนะฮะ
ท่านนายกขู่ตัดเงินเดือนนะครับจากอะไรจากอมรินนะครับจากอมริน
ภาพที่สองไม่พอนะครับมติชนออนไลน์ยังเสนอข่าวว่า
พัก นะคุณประวิตรนะฮะขู่ตัดเงินเดือนศิระเอนะครับ
ที่ด่าคุณชวนนะครับนะแล้วภาพขวามือที่สาม
มันก็สมกันนะฮะคุณอนุชาเป็นใครครับเลขาพักนะครับ
เชื่อชวนให้อภัยไม่ติดใจไม่ตัดเงินเดือนศิระปรินา จากประชาชาติธุรกิจครับ
ทั้งสามภาพนี้ เป็นการยืนยันหรือเปล่าครับว่า พรรคพลังประชารัฐเนี่ย
จ่ายเงินเดือนให้กับสมาชิกพรรคพลังประชารัฐนะทุกเดือนนะครับ
ทุกคนนะครับ ผมก็สอบถามเพื่อนสมาชิกนะครับ
นะครับ นะเขาก็บอกว่าพรรคจ่ายให้นะสสคนละสองแสนบาทต่อเดือน
นะครับ สมมุตินะฮะเงินเดือนสสสองแสนบาทต่อเดือนต่อคน
เอาพรรคพลังประชารัฐ ท่านเสรีพิสุทธิ์ครับ ผมอยากจะ เตือนท่านนะครับว่า
การนำข้อมูลที่ยังไม่มี ความชัดเจนนะครับไม่มีการยืนยันมาพูด
เป็นการใส่ร้ายเพื่อนนะครับ ฉะนั้นอยากจะให้ท่าน
ได้ถอนคำพูดที่บอกว่า มีพรรคการเมืองจ่ายเงินเดือนให้พรรคสองแสนบาท
ผมผม ถ้าถ้าไม่จริงนายกก็ตอบท่านไม่ควรตอบแทนนายกหรอกนะครับท่าน
มันมันไม่ใช่ครับ เพราะ ว่าอยู่ในสภาแห่งนี้ นะนะ ผมผมท่านประธานคะ
ผมกำลังกล่าวหาว่ารัฐบาลเอาเงินมา
พรรคพลังประชารัฐเงินมาจากไหน นะครับ เอาเงินมา จากบ่อนหรือเปล่าประธานคะท่านประธานคะ ดิฉันขอประท้วงผู้อภิปราย ท่านประธานครับ
นะครับ มันมีที่มาที่ไป ผมกำลัง ต้อง
ครับ ผมกำลังคุยกับท่านเสรีพิสุทธิ์อยู่ครับ
คือท่านจะพูดว่ามีข่าวอย่างนั้นข่าวอย่างนี้นี่มันก็ได้
แต่ว่าท่านระบุชัดเจนว่า มีการจ่ายเงินเดือน
คนละสองแสนจากพรรคการเมืองอย่างนั้นอย่างนี้
มันเป็นการใส่ร้ายในขณะที่ประธานนั่งฟังอยู่
คงไม่อนุญาตให้ให้พูดคำนี้นะครับ ถ้าท่านจะพูดในลักษณะตาม
มันมีข่าวที่ที่ฉายไปแล้วนี่ผมก็ยังพอรับได้
ว่าเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ แต่ท่านระบุว่ามีพรรคการเมือง
พรรคการเมืองอยู่ที่นี่ ประมาณเกือบยี่สิบ ยี่สิบพรรคมั้งครับ
ฉะนั้นมันก็จะเกิดความเสียหายกับพรรคการเมือง ผมไม่อยากให้ท่านพูดเรื่องนี้
นะครับขอขอให้ถอนคำพูดเสียครับตัวนี้ ที่ที่ไประบุว่าพรรคการเมืองจ่าย
เดือนละสองแสน ผมไม่ได้กล่าวหาพักการเมืองเลย
อื่นๆเลยนะครับ นะผมแค่เอาคำพูดของท่าน ที่ อภิที่
ท่านนายกที่พูดนะในคลิปเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ภาพข่าวสามภาพเนี่ย
มาพูดให้ชัดเจนว่ามีการจ่ายเงินเดือนจริงถูกไหมครับและจำนวนสองแสน
เอามาจากไหนเดี๋ยวผมจะพูดนะ นะครับ ไม่งั้นผมจะตรวจสอบ ท่านครับ
ในฐานะประธานกรรมธิการนะครับตรวจสอบสอสอว่ารับเงินเดือนจริงหรือเปล่า
เชิญคุณ เชิญนะครับ ท่านเสรีครับเดี๋ยว ช่วยตรวจสอบตัวเองด้วยนะ
คุณปรินาประท้วงเชิญครับ ท่านประธานคะดิฉันขอประท้วงท่านประธานข้อเก้าค่ะ
เมื่อกี้ท่านประธานวินิจฉัยว่าให้ผู้อภิปรายถอนคำพูดนะคะ เพราะว่า
เรื่องการให้เงินเดือนในพรรคพลังประชารัฐ มันไม่เกี่ยวกับการอภิปรายในครั้งนี้
ไม่เกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์และก็ไม่เป็นความจริงด้วย
ท่านประธานได้วินิจฉัยไปแล้วว่าให้ผู้อภิปรายเนี่ยถอนคำพูดนะคะ
ก็ขอให้ท่านประธานเนี่ยควบคุมการประชุมด้วยให้ผู้อภิปรายเนี่ย
ถอนคำพูดด้วยค่ะเพราะเสียหายไปหมดแล้วนะคะท่าน
ท่านท่านเสรีพิสุทธิ์ครับผม ขอแล้วครับขอให้ถอนคำพูดตรงนี้เสีย
ท่านท่านฟังให้ผมจบซะก่อนนะครับว่ามันจริงเท็จยังไง
ไม่ละครับประเด็นนี้ ประเด็น นี้ปล่อยผ่านคงไม่ได้ ละครับ ท่านถึงวินิจฉัยนะครับนะฮะ
ขอให้ถอนคำพูดเถอะครับ ผมผมมีที่มาที่ไปนะครับ
ท่านประธานครับ ถ้าไม่ถอนก็ให้ออกเชิญออกเลยครับ
ท่านต้องถอนคำพูดตรงนี้ครับแล้วค่อยอภิปรายต่อครับ
คือท่านท่านพูดชัดเจนผมฟังอยู่ครับ
ผมก็ฟังแล้วผมก็ไม่สบายใจเป็นการใส่ร้ายกัน
ชัดเจนนะครับว่าท่านนายกนะจะตัดเงินเดือน
ขอขอประท้วงท่านประธานครับ ท่านประธานครับ เชิญเดี๋ยว
เดี๋ยวขอท่านนิโรธก่อนนะครับ ครับ ครับ

ท่านประธานครับผมนิโรธสุนทรเลขาสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
เป็นผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์
ขอประท้วงท่านประธานในข้อเก้าเช่นเดิมนะครับ
วงเล็บสามเหตุผลเพราะว่าอะไรไหม
เป็นเหตุผลประกอบคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ยมันมีปัญหาถ้าท่านไม่ใช้
บังคับใช้เห็นไหมครับสภาก็เดินไม่ได้เห็นไหมครับท่าน แล้วอะไรรู้ไหมครับอีกประเด็นหนึ่งพาดพิงครับผมเป็นกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐได้รับความเสียหายในกรณีนี้
ตลอดเวลาผมฟังท่านผู้มีอภิปรายผมไม่เคยประท้วงเลยนะครับ
ผมเพียงแต่ประท้วงท่านประธานเรื่องข้อบังคับการวินิจฉัยเท่านั้นเอง
แต่ข้อนี้นะครับพรรคพลังประชารัฐเสียหายผมในฐานะที่เป็นกรรมการบริหารพรรค
ผมอยากให้ท่านผู้ทรงเกียรติที่กำลังอภิปรายและเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นหลักในสภานี้ถอนคำพูดนี้ด้วยครับกราบขอบคุณครับ
ผม ท่านนิโรธครับผมเองก็ได้วินิจฉัย ไม่ได้รอท่านประท้วงเลย
ผมฟังแล้วว่ามันเป็นการใส่ร้าย วันนี้เราอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี
ไม่ได้ให้ไปไว้วางใจไม่ให้ได้ไปเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจพรรคพลังประชารัฐ
ฉะนั้นท่านจะไปกล่าวหาพรรคการเมือง พรรคใดพรรคหนึ่งไม่ได้ครับท่านต้องถอนคำพูดครับ
ท่านครับท่านยังไม่ได้ฟังผมพูดเลยนะแล้วก็ผมไม่ได้กล่าวหา คือ
ท่านประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐหรือเปล่าท่าน ผมอภิปราย ไม่ไว้ วางใจท่าน ท่านประธานครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับประท้วงท่านประธานครับ ครับ
ขอให้ผมได้วินิจฉัยกับท่านเสรีพิสุทธิ์นะครับผมกำลังนั่นอยู่
คือถ้าท่านจะโทษเถียงกันเองต้องออกไปเถียงกันข้างนอกนะครับ
ท่านเสรีพิสุทธิ์ครับขอให้ถอนคำพูดเถอะครับเพราะมันเป็นการใส่ร้ายพรรคการเมือง
ท่านรู้ได้ไงว่า ผมใส่ ร้าย แต่ ถ้าท่าน จะบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรี
คืออยู่ในยติอภิปรายไม่ไว้วางใจ ไม่มีการกล่าวหาพรรคพลังประชารัฐอยู่ในยติ
ท่านเปิดดูเลยครับ ก็ก็ก็ คุณประวิตรไงหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ไม่ได้ท่านครับท่านพูดถึงการบริหารราชการแผ่นดินที่บกพร่องเสียหาย
ใช่ แต่ถ้าท่านพูดถึงพรรคการเมือง ไม่ถูกครับท่านถอนหนึ่งพูดเถอะครับ ท่านถอนเถอะครับ ใช้คำสั่ง
ท่านฟังประเด็นไปแล้วเปล่าผมกำลังจะพูดว่าพรรคพลังประชารัฐทุจริตเอาเงินมาจากไหน ท่านท่าน
ท่านถอนคำพูดครับ ท่านถอนคำพูดก่อนถึงจะอภิปรายได้

ถอนที่กล่าวหา ท่านไพบูลย์ ท่านประธานครับ

ท่านผู้นั่งก่อนครับนั่งก่อนครับ

การเมืองให้เงินเดือนสสหรือพรรคพลังประชารัฐให้เงิน
ที่ท่านย้ำครั้งสุดท้ายก็บอกว่า
เป็นพรรคพลังประชารัฐให้เงินเดือนสสคนละสองแสน

นะครับท่านก็ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วขอถอนคำพูด
ที่เปิดคลิปให้ท่านฟังให้ท่านประธานสภาฟังอีกที ไม่ไม่ต้อง
ว่าเป็นยังไง นะครับท่านฟังคลิปเมื่อกี้เข้าใจหรือเปล่า
ท่านท่านถอนคำพูดนะครับ เปิดภาพให้ดูก็ได้
แล้วท่าน ท่านจะได้ คิดใหม่ดิว่าเป็น ยังไงขอขอให้ ท่านประธานครับใช้มาตราเจ็ดสองผู้อภิปรายท่านประธานครับ ไล่ออกไปเลยครับ
ท่านเสรีถอนคำพูดแต่ครับ ถอนเถอะครับท่านจะได้อภิปรายต่อได้ครับ
ถ้าถ้าถ้าไม่ถ้าท่านไม่ถอนผมก็จะไม่อนุญาตให้ท่านอภิปรายต่อครับ
มันเป็นการใส่ร้ายพรรคการเมืองครับ ตกลงท่านท่านเชื่อภาพข่าวเมื่อกี้เปล่าครับ
ท่านครับขอให้ท่าน พักได้ไหมครับนะท่าน ประวิตรท่านประยุทธ์ท่านอนุชา ท่านไม่เคยไปฟ้องร้อง ประธานไม่มีสิทธิ์
มติชนกรุงเทพธุรกิจอะไร ประธานไม่มีสิทธิ์ที่จะเชื่อไม่เชื่ออะไรครับ
ประธานทำหน้าที่ควบคุมการประชุมให้เป็นไปตามข้อบังคับและให้การประชุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเท่านั้นครับ
ฉะนั้นท่านถอนคำพูดเถอะครับผมผมได้ยินชัดเจน ที่ท่านบอกว่าพรรคการเมืองให้เงินกับ
พอแล้วครับพอแล้วครับ นั่งนั่งลงเถอะครับ
ขอให้ขอให้ผมทำหน้าที่นะครับ เชิญเชิญท่านท่านเสรีต้องต้องถอนคำพูดครับ เป็นเป็นอื่น
ไม่ได้หรอกครับ ประธานได้วินิ
ฉัยแล้วนะครับ ท่านประธานคะดิฉันธนพร
เดี๋ยวนะครับผมขอให้ท่านเสรีถอนคำพูดก่อนครับ
ไป ถอนคำไหน ถอนคำไหน
ท่านประธาน คะ พูดให้ ชัดเจน บอกท่านหลายครั้งแล้วถอนเถอะครับ
ท่านประธานคะดิฉันยกมือขอประท้วงท่านต้องอนุท่าน

ประธานกำลังวินิจฉัยเรื่องนี้อยู่ ท่านประธานค่ะที่ฉันขอ
ท่านท่านเสรีถอนคำพูดเสร็จ ท่านประธานค่ะดิฉันขอประท้วง
ท่านประธานตามข้อบังคับข้อที่เก้าค่ะท่านต้อง ท่านประธานค่ะ
ดิฉัน ยกมือก่อนนะคะท่านประธานการประชุม นะคะท่านประธานคะ นั่งเถอะครับทุกท่านนั่งครับ
ผมขอท่านเสรีถอนคำพูดตัวนี้ก่อนนะครับที่บอกว่าพรรคการเมือง
จ่ายเงินสอสอเดือนละสองแสนมันเป็นการใส่ร้ายพรรคการเมืองนะครับ
วันนี้เราไม่ได้มาอภิปรายไม่ไว้วางใจพักการเมือง นะครับ
ท่านท่านปฏิบัติตามประธานนะครับ ท่านถอนคำพูดนะครับ
แล้วท่านจะอภิปรายต่อ โอเคท่านเชื่อใช่ไหมประเด็นที่ภาพสามข่าวเมื่อสักครู่เนี่ย
ว่าคุณประยุทธ์คุณประวิตร นะและคุณอนุชาเนี่ย ท่านประธานคะท่าน
จะตัดเงินเดือนใช่ไหม ถ้าท่านเชื่อผมจะจะถอนเฉพาะ ท่านประธาน ท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะมาถามประธานหรอกครับ
ประธานก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเชื่อไม่เชื่อ พี่น้องประชาชนเขาดูอยู่นะครับ
ท่านถอนเถอะครับแล้วท่านจะอภิปรายต่อได้ นะครับ
เชิญออกได้แล้วครับ สติไม่ดีแล้วควบคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วท่านประธานคะ
นั่งเถอะครับท่านศิระนั่งเถอะครับผมยังไม่อนุญาต
และขอให้ทุกท่านมีมารยาทด้วยนะครับ ประธานยังไม่อนุญาตห้ามพูดนะครับ
ท่านเสรีครับ อ่าผม ผมจะไม่พูดจำนวนเงินนะครับ
ท่านประธานค่ะ ท่านถอนคำว่าพรรคการเมืองจ่ายเงินสสเดือนละสองแสนนี่
ผมพูดแต่ผมพูดคุณ ประยุทธ์คุณประวิตร ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับท่านท่านเสรีครับท่านอย่าเถียงประธานนะครับ
นะครับท่านอย่าเถียงประธานท่านถอนคำพูดให้เรียบร้อย
ท่านอภิปรายต่อได้ครับ ประท้วงท่านท่านประธานแล้วครับ
ท่านประธานวินิจฉัยไปแล้วนะคะ ประธานก็ทำหน้าที่อยู่ตรงนี้นะครับ
พวกท่านจะทำยังไง เชิญท่านเสรีถอนคำพูดก่อนครับ
ท่านครับจะได้อภิปรายต่อครับนะครับ ท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ
ผมขอเถอะนะครับ เม้งจะว่าไง กลัวเสียหน้าเหรอครับ
เฮ้ยนั่งลงไอ้นักโทษ ท่านประธานคะ ไปใหญ่แล้วครับ
ท่านท่านเสรีครับถอนถอนคำพูดนะครับ
มันมันจะต้องถอนอีกหลายคำนะเป็นอย่างนี้
เอาถอนคำพูดคำแรกก่อนเถอะครับ อย่างนั้นการประชุมมันเดินไปไม่ได้นะครับ
ทุกน้ำ เชิญครับพอแล้วท่านท่านเชลาครับ
ขอขอให้นั่งนะครับท่านศิระขอให้นั่งครับ ท่านปรินาเชิญนั่งก่อนครับ
ท่านยังมีสิทธิ์ที่จะพาดพิงผมจะให้ท่านอภิปราย นะครับ
ถ้าลุกขึ้นมาอย่างนี้ผมผมจะได้เชิญออกนอกห้องประชุมกันหมดนะครับนี่
เชิญท่านเสรีครับ ท่านถอนเถอะครับ เพื่อให้การประชุมมันต่อได้จนจบนะครับ
ผมเชื่อเลย ว่าชาวบ้านทุกคนน่ะ รู้ดีนะครับว่าอะไรคืออะไร
แล้วภาพที่ผมขึ้นไปเนี่ย ท่านไม่ต้องอภิปรายตรงนั้นต่อแล้วครับ
ไม่ต้องขยายความท่านถอนคำพูดเถอะครับ
พอท่านถอนคำพูดแล้วท่านจะอภิปรายต่อยังไงก็ได้ที่ไม่ผิดข้อบังคับ
เชิญครับท่านเสรีครับ ผมขอถอนพูดที่จ่ายเดือนละสองแสนนะครับ
ครับเชิญอภิปรายต่อครับ ครับ ครับสรุป สรุปว่า ไม่ ยังไม่ถอน โทษนะครับ ผมขอให้ผู้อภิปรายถอนนะครับ
สรุป นะครับ ถอนถอนแล้วครับ
ถอนแล้วถอนแล้วครับท่านท่านเสรีท่านถอนแล้วครับ
ในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ เชิญท่านเสรีอภิปรายต่อครับ
นะผมผมถอนคำพูดเมื่อกี้ไปแล้วนะแต่ผมสรุปเพียงว่าในแต่ละเดือนเนี่ยนะจะ
นะครับ เพื่อนสมาชิกปัดพรรคปัดเศษเนี่ย ก็มารับสารภาพกับผมหมดนะนะ
ได้รับได้รับได้รับตามจำนวนที่พูดมาสักครู่ด้วยซ้ำไป
ผมบอกไอ้ ไอ้น้อง เดี๋ยวผมถามในสภาเลยได้ไหม
เขาบอกกล่าวผมเลยท่านผมพูดกับท่านได้
นะครับแต่ผมพูดไม่ได้เพราะเดี๋ยวกลายเป็นเพราะว่า
ผมรับเงินเกินสามพันบาทเดี๋ยวผมจะซวยไปด้วย
นี่คือข้อเท็จจริงนะผมไม่มีคนอย่างผม
รับเหรียญลามานะดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาแล้วจะเอาความเท็จมากล่าว
ไม่มีนะครับนะพอสรุปแล้วเนี่ยนะ ก็ต้องจ่ายเงินเดือนกันอย่างนั้นนะครับ
แผ่นที่สี่สิบนะครับ
อันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับของคน คนไทย ในอังกฤษนะครับ
เขาเฟซบุ๊กมาผมขออนุญาตเขายังรู้มากกว่าเราเลย
ครับ ขออนุญาตประท้วงครับ ท่านประธานอย่างนี้ไม่ไม่ได้ ปิดบ่อนไม่ได้ไม่รู้แล้วว่าใครคุม
หนึ่งในรายได้ของพรรคพลังประชารัฐ นะครับ มีชื่อ พลังประชา ขอประท้วงครับ
ทำไม ตู่ปิดบ่อนไม่ได้คำ ท่าน ท่านเสรีครับ ท่านเสรีครับ
ประเด็นที่คลิปที่ท่านฉายเมื่อกี้นี่ ก็เป็นประเด็นเดียวกับที่ท่านพูด
ฉะนั้นผมขออนุญาตให้ท่าน ไม่อนุญาตให้ท่านเปิดคลิปนี้นะครับ
เพราะมีชื่อการเมือง มันเป็นการใส่ร้ายพรรคการเมืองครับ
จะโดยการพูดโดยการฉายคลิปวิดีโออะไรก็ตามครับ
วันนี้เราอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
ทั้งสิบท่าน ท่านลงประเด็นของท่านนายก
ลงประเด็นของลำตีไปเลยครับอย่าไปพาดพิงพรรคการเมืองเขา
ถ้างั้นการอภิปรายมันเดินไปไม่ได้ นะครับขอขอท่านนะครับ
ผมให้ได้ครับแต่ว่าท่านก็ต้องเข้าใจว่า
ท่านประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นหัวหน้าพรรคนะครับ อ่า
ผมไม่ได้เอ่ยชื่อแต่เป็นหัวหน้าพักที่ทำงานอย่างนี้นะ
ท่านก็อภิปรายเฉพาะประเด็นตัวท่านพลเอกประวิตรใช่ครับ ก็นั่นแหละ
ท่านอย่าไปละลาบละล้วงพักการเมืองเขา เพราะว่าในคลิปวิดีโอนี่ท่าน เอาเงินมาจาก
มีชื่อพักการเมืองเต็มเลยผมดูแล้ว ก็มันจริงจริงเอาเงินมาจากไหนครับ
ท่านถ้าไม่ใช่เงิน ทุจริต ท่านประธานครับ จริงไม่จริงท่านเสรีครับ
จริงไม่จริงไม่มีใครพิสูจน์นะครับ แต่การฉายคลิปวิดีโอเมื่อกี้
หรือการพูดที่ผ่านมามันเป็นการใส่ร้ายพรรคการเมืองครับ ประธานอนุญาตไม่ได้ครับ
ต่อไปสี่สองครับ อันนี้ได้ไหมครับท่านประธาน
ท่านประวิตรนะภาพข่าวมาเลยตำรวจรับสวย เป็นเรื่องส่วนตัว

ว่าตำรวจรับสวยครับ แต่ว่าปัดเป็นเรื่องส่วนตัว
ผมขออนุญาตประท้วงท่าน นะครับเป็นเรื่องส่วนตัวได้ไง
เสรีครับท่านมีท่านสมาชิกประท้วงครับ ท่านนิโรธประท้วงเรื่องอะไรครับ
ครับผมประท้วงข้อเก้าครับวงเล็บสามเพราะว่าภาพนี้นะครับ
มันมีการพิสูจน์ไหมล่ะครับว่าเป็นตามที่ข้อความที่เขียน
ปัญหาของหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดก็คือตรงนี้แหละครับถ้าท่านไม่ให้ตรวจสอบก่อน
เวลาเข้าสู่ห้องสอบแล้วตรวจตรวจแล้วจะอภิปรายก็อภิปราย
นี่หลักการนะครับท่านอย่างเงี้ยขึ้นมา

ผมเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ว่า คำพูดที่เขียนอยู่ในภาพเนี่ยครับ

และเกิดความไม่สงบในสภา
ถูก ไหมครับที่เมื่อกี้ผมพยายาม คืออย่างนี้ ครับท่านท่านนิโรธครับ
ผมรับฟังคำชี้แจงคำประท้วงของท่านแล้วนะครับ

ขอบคุณครับ ว่าคลิปเมื่อกี้ท่านเสรีพิสุทธิ์ไม่ไม่ผิดนะครับ
มีสิทธิ์ที่จะนำเสนอได้
พิสูจน์ได้ไหมครับว่ามันจริงหรือเปล่าครับ

พรรคร่วมฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล

สิ่งที่เขามองเห็นว่ามันเป็นความผิดพลาด

เขาก็มีสิทธิ์ที่จะนำเสนอได้
แล้วถ้ามันไม่ถูกยังไง
วันนี้ประธานก็วินิจฉัยไม่ได้หรอกครับ

ท่านสมาชิกก็วินิจฉัยไม่ได้

ถึงแม้บางครั้งท่านก็อาจจะพักอยู่ข้างห้องหลังบันลัง

ตอนที่ท่านชี้แจงท่านก็จะชี้แจง
ด้วยตัวท่านเองท่านไม่ต้องมาชี้แจงแทน
ท่านครับผมขอทำความเข้าใจนะครับ นะครับ

ผมวินิจฉัยแล้ว ท่านนั่งเถอะครับ

ไม่ใช่ ถ้าหากว่าข้อบังคับใช้ไม่ได้

ว่าผมเลือกท่านไปผิดนะครับ
ลงคะแนนให้ท่านผิดครับขอบพระคุณครับ

เชิญท่านเสรีพิสุทธิ์อภิปรายต่อเลยครับ

ก็ฉายภาพเก่าด้วยครับ

ครับ ตอนนี้ท่าน

ตลอดมาว่าไม่มีบอล

แต่พอพยานหลักฐานนะครับ

ตอนนี้ท่านก็เริ่มออกมารับแล้ว

ตำรวจเนี่ยมันเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะครับ

เจ้าที่ของรัฐมันก็เป็นผู้ใต้บัญชาท่านนายก
ท่านประวิทย์หรือแม้ฝ่ายปกครอง

ผู้ใต้วิชาของท่านรัฐมนตรี

ในเมื่อตำรวจไปรับสวยแล้วท่านบอกเป็น
เรื่องส่วนตัว ผมแทบจะเอาปิ๊บ
คุมหน้า นะท่านพูดได้ไงเนี่ยครับ
แหละครับเป็นเรื่องที่ผมถึงบอก
ว่าอภิปรายท่านเป็นคนที่ไร้ความรู้

นึกไร้คุณธรรมอะไรต่างทั้งหมดเนี่ย

ก็ยังปัดตัวเองออกเลยบอกตัวเองไม่เกี่ยว

ก็ส่งตลอดนะครับ ครับขอเข้ามา
สิบสามครับ ครับท่านครับ
ไอ้บ่อนการพนันทั่วประเทศเนี่ย

นาดเล็กนะครับ มันมีมากกว่าสองร้อยบ่อน ไม่

เอาเฉพาะบ่อนขนาดใหญ่ขนาด

สองร้อยบ่อนขนาดใหญ่นี่เขา
ถือเกณฑ์ว่าต้องผู้เล่นหนึ่งร้อยคนขึ้นไปมีอยู่ห้าสิบ
บ่อน ความจริงผมในฐานะผู้
การตำรวจแห่งชาติเก่าผมคิดว่ามากกว่านี้

ส่วนขนาดกลางจำนวนผู้เล่นห้าสิบ

เชื่อเขาไว้ก่อนก็แล้วกันเป็นอย่างนั้นนะครับนะ บ่อน

จะเปิดเล่นได้เนี่ย ท่านคิดว่าอยู่ดี
เขาเปิดเล่นได้เหรอ นะฮะ
ถ้าไม่มีผู้คุ้มครองนะครับมันต้องมีผู้คุ้มครอง

เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ ให้ได้แต่ก่อนถ้า

ก็พอ ไม่ต้องถึงผู้การผู้บัญชาการอะไร

ขนาดกลางขนาดใหญ่ที่ขึ้นไปเนี่ย

จับกลุ่มบ่อนประตูน้ำบ่อนลอยฟ้าอะไร

ต้องเคลียร์กับผู้ที่มีอำนาจนะ

ขนาดนั้นมันต้องพบตรด้วย แล้วก็ผู้

ตำรวจด้วยในขณะนั้นนะครับนี่ก็เช่นเดียว

ไม่จำเป็นนะครับไม่ต้องสนใจแต่บ่อน

ต้องเคลียร์เคลียร์ระดับ ผู้การพอไหม ถ้าเคลียร์

จับล่ะเดี๋ยวพบมาจับล่ะ ตาย

เพราะฉะนั้นต้องเคลียร์จนครบ เคลียร์ให้ทั่วเพราะฉะนั้นคนที่

ใหญ่ได้เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เชียร์เฉพาะ

สูงมากกว่านั้นขึ้นไป วิธีเคลียร์

ยังไงครับ นะ การที่ จะเอาตำรวจที่

ใช้พักพวก นะไปอยู่ในพื้นที่ต่างๆที่
ที่ตั้งบ่อนการพนันเนี่ยนะครับ

เหมือนอย่างท่านรองนายกรัฐมนตรี

รสมัยนั้น แต่งตั้งผมเป็นประธาน

นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน
นะฮะถ้าแต่งตั้งไอ้ตำรวจไม่ใช่พรรค

จัดการหมดหรอกนะครับเพราะ

มันก็จะต้องมีการนะแต่งตั้ง

ก็ต้องทำบาป ย้ายคนอื่นเขาออก
เพื่อให้คนของตัวเองเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่

นะ ผมสอบถามตำรวจมา

เนี่ยลูกน้องผมมีแต่จะไม่มี

บันเนี่ยฮะ ถ้าระดับ
ผู้การชลบุรีเนี่ย
ห่างห่างเจ้าของบ่อนรายใหญ่หน่อย

นะครับ ถ้าเป็นผู้การระยองนะเป็นที่
ตั้งของหลงจู้นะครับ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อของลูกนั้นนะหนึ่งร้อยล้าน

แต่ภูมิกับเมืองพัทยาเนี่ยห้าสิบ

ชนบุรีเลยนะแล้วผู้บัญชาการตำรวจ

แต่ที่หนักที่สุดก็คือผู้จัดการตำรวจ
นครบาลสองร้อยล้านนะครับ
นี่เป็นราคานะที่

นี้อย่างที่ผมอภิปรายไว้ตอน อ่าพี่

แห่งชาติเนี่ยนะว่าประธานกตลทุกสมัยเลย
นะครับจะต้องส่งบัญชีราย
ชื่อให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นักการเมืองขอมาเนี่ยนะครับ

เป็นนายกคนเป็นประธานกตลก็ต้องทำส่งให้เพื่อ

มีอำนาจหรอกส่งแต่กระดาษเปล่าเนี่ย นะไม่ใช่

ชื่อแต่ไม่ต้องเซ็นชื่อหรอกนะครับ รายการนี้

ลงไป ถามว่า

วิทย์ หรือท่าน

เด็ก ไม่รู้จักหรอกครับ
ไม่รู้จะต้องมีตัวกลาง

กลางก็ในผลที่ ท่าน นะสนับ
สนุนส่งเสริมให้เป็นผู้

นะนะก็มาเป็นตัว

ผ่าน นะในพล

ครับทำอะไรไม่ได้นอก

การเมื่อลงไปในพื้นที่แล้ว

ต่างๆก็ต้องมีการเคลียร์นะ

คลิปต่อไปครับ
สี่สิบสี่ ท่าน

คัญของการที่จะแถ
ลายแก๊งการพนัน

จากกรณีของเสียโป้

มีการเปิดบ่อนแล้วเนี่ย

ธุรกิจตู้ม้าตู้สล็อต
ว่าการกระทรวงบาทไทยนะครับ

ระยะเวลานานพอที่จะไป

สินโอนย้ายถ่ายเท

มันจะไปถึงขั้นนั้นไหมคะ หรือ มันแค่อาจจะเป็นแค่การจับโชว์ในครั้งนี้ แล้วก็โดนตั้งข้อหาจัดให้มีการเล่นการ พนันไป ใช่ครับข้อหาเล็กๆครับ ครับ
ท่านประธานครับ ที่ผม

ให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง

นาเนี่ยนะครับ นะเมื่อ

เงียบ ไม่
มีการจับเจ้าของ บ่อนการ

นะ จนกระทั่งเว
ลาผ่านมาสองเดือน นะครับ
สองเดือนผ่านมานะครับ
กระแสสังคมก็เริ่มนะครับ

เออท่านนายกท่านประ

ฝ่ายปกครองนะครับ

ยังลอยนวลอยู่เลยเนี่ยนะครับ

มีการเข้าจับกลุ่มนะครับ
ชู้เจ้าของบ่อนนะที่

วางไปทั่วประเทศเลยนะครับ

ไงครับขนสำหรับ
ขน นะตู้ม้าตู้สล็อต

นะก็เช่าที่เก็บ

แป๊บเดียวเงินหมดแล้ว

ใหญ่เรื่อยเป็นการมอมเมา

ใหญ่ทำโตมากนะครับ
ทรัพย์สินเงินทองที่ดิน

นะตั้งแต่

นวณมา ถึงสองเดือน

กันหรือเปล่า ปล่อยนะครับ
ให้มีการนะเคลื่อนย้ายทรัพย
สินอะไรต่างๆเคลียร์ทรัพย์

ท่านก็มาเคลียร์ นะให้

จับคุมตั้งแต่ต้นนะครับ

จับกลุ่มวันเดียวนะครับ
ประกันตัวทันทีนะครับ
นะ โอ้มันง่ายเหลือเกินนะครับ
จน หนังสือพิมพ์ผู้

นะอีกฉบับหนึ่งนะครับ
เขาบอกว่า ต่อให้ร้อยนาย
ยกก็ทำไม่ได้นะครับ
ก็พูดไว้อย่างนั้นนะฮะ ไม่เนื่อ

พูด นะที่ออกมา
จากผู้นำประเทศอย่างบิ๊กตู่พลเอก
ประยุทธ์จันโอชา ผู้มี

มากว่าหนึ่งปีต่อปัญหา

ทั่วประเทศ เป็นการยอมซีโรราบ

คาบ เก้าสิบหก เก้าสิบหกนะครับ

ว่าสิ่งที่เห็นคือ

จรัฐ ท่าที

การพนัน แต่พอ

ตำรวจก่อนหน้าที่บิ๊กตู

ความเห็นดังกล่าวผลควร

ของ อ่าหนังสือ

ประชาชนเชื่อมั่นนะครับ
ว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านประ

บ่อนการพนันนะ นะ

นี้จริงจริงแล้วว่าไม่ใช่

ท่านไปรับผลประโยชน์เขานะครับ ผมขออนุญาต แนะนำท่านนิดเดียว
นะครับสั้นท่านประธานอย่าผมเอาเรื่องเก่ามาพูดเลยนะครับ
ผมเป็นผู้กำกับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
ท่านนายกก็คงอยู่แถวนั้นแหละนะ ผมย้ายจากอีสานมาคนเดียว
มาเป็นผู้กำกับชนบุรี ผมประกาศว่า ผมมี ตำรวจอยู่ สองพัน คน
มีอำนาจสืบสวนสอบสวนจับกุมดำเนินคดีทั่วประเทศ มีอาวุธอยู่ในมือ
เองเป็นใครเจ้าพ่อ ตั้งด่านหน้าบ้านมัน จบ เจ้าพ่อภาคตะวันออกและเดี้ยง
ไม่กล้าออกจากบ้านกลัวตาย แค่นี้ผมก็ปราบเจ้าพ่อได้แล้วนะครับ
บ่อนก็เหมือนกัน นะครับวิธีปราบง่ายๆเอาตำรวจไปยืนหน้าบ่อนดิ
นะครับรู้ที่ไหนมีบ่อนตำรวจไปยืนหน้าบ่อนมันก็เปิดไม่ได้
แต่ที่มันเปิดได้เพราะเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะครับนะไม่รับผลประโยชน์เองนะครับ
จนกระทั่งแผ่นที่สี่ห้าฮะ อันดับภาพลักษณ์คอร์รัปชันของประเทศไทยในรอบเจ็ดปี
ท่านลองดูนะครับอันนี้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องบ่อนแล้วนะครับ
มันเป็นเรื่อง ภาพลักษณ์นะครับ คอร์รัปชันของไทยในรอบเจ็ดปีนะ
ปีห้าเจ็ดซ้ายมือสุดนะครับก็ท่านยิ่งลักษณ์นะครับ
เป็นนายกอยู่ครึ่งปีพอพฤษภาท่านประยุทธ์ก็มาเป็นนายกต่อนะครับ
ทางขึงขังจัดการนู่นปราบนี่โอ้ดีครับคอร์รัปชันลดเหลือเจ็ดสิบหกมาลำดับที่เจ็ดสิบหกแต่หลังจากนั้นเลยนะครับ ท่านนะครับได้รู้จักนักการเมืองลิ้มรสการเมืองอะไรต่าง
เข้าไปมากแล้วมันก็เลยเลื่อนกันไป
ปัจจุบันเป็นร้อยสี่นะครับไอ้ร้อยสี่นะมันอยู่ตรงไหน นะ
อะลองเปิดแผ่นใหม่ดูนะครับ นะครับร้อยสี่เนี่ยนะครับ
ดัชนีวัดภาพลักษณ์คอรัปชันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
หนึ่งก็นิวซีแลนด์กรอบแดงบนอันดับสามนะครับ
คือสิงคโปร์เพื่อนบ้านเรานี่เองได้คะแนนแปดสิบห้านะครับ
เกาหลีใต้ขนาดที่ว่าแน่ๆนะครับ นะยังได้คะแนนแค่หกสิบเอ็ด
ผ่านเกณฑ์ห้าสิบมานะครับผ่านเกณฑ์ห้าสิบนะ
ได้มาลำดับที่สามสิบสาม มาเลเซียได้ห้าสิบเอ็ดผ่านเกณฑ์
นะครับแต่ประเทศที่ คุณธรรมนัสไปเรียนเนี่ยวารูตู
เนี่ยผมไม่รู้จักแล้วนะครับยังได้สี่สิบสามคะแนนสูงของไทย
ไทยได้สามสิบหกคะแนนได้อันดับร้อยสี่นะครับ
นั่นตัวหนังสือข้างข้างเนี่ยเขาบอกถ้าได้คะแนนสามสิบหกจากหนึ่งร้อย
ซึ่งต่ำกว่าครึ่ง หมายความว่าเป็นประเทศที่คนทั้งโลกรับรู้ว่า
มีการคอร์รัปชันอันดับต้นๆของโลกนะครับฉะนั้นผมก็กราบเรียนว่า ไทยเนี่ย
กว่าจะได้คะแนนนะครับ อันดับขึ้นไปเท่าเกาหลีเนี่ยนะฮะ
คงจะต้องประหารในชีวิตนายกรัฐมนตรีอีกหลายคนทีเดียวนะครับน่าถึงจะไปเทียบ
เกาหลีเขาได้นะถ้าอันดับไทยจะดีขึ้นนะครับ
ต้องดำเนินคดีกับนะผู้มีอิทธิพลนะครับ
ทั้งสามคนนี้ให้ได้ไม่งั้นคอร์รัปชันไม่ลดลงนะครับ นะครับสุดท้ายนะครับ สุดท้าย อันนี้พระราชบัญญัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตัวแดงๆนะครับผมสั้น การทำให้บ้าน
ดีหากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดีให้คนดีได้ปกครองบ้าน
เมืองและควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจ ให้ก่อความ
วุ่นวายเดือดร้อนได้ผมแนะนำท่านนายกท่านรองนายก
แล้วก็ ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยพี่ๆน้องๆผมทั้งนั้นนะ
ผมไม่อภิปรายหรอกนะครับแต่นี้เมื่ออภิปรายมาแล้ว
ผมก็ต้องแนะนำท่าน ให้ไปดูพระดำรัสในหลวง นะให้
ท่านแต่งตั้งคนดีๆลงไป นะครับอย่าเอาไปแต่งตั้งไอ้
คนที่มันคุมบ่อนหาเงินบ่อนไปนะครับอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีทางปราบบาปได้หรอก
ท่านตั้งคนดีไปแป๊บเดียวเขาทำกันเองนะนะครับเหมือนอย่างที่ผมบอกนะครับ
อธิบดีณรงค์ย้ายผมจากมุกดาหารมาชลบุรีคนเดียวผมยังจัดการเจ้าพ่ออยู่ติดคุกไปนะครับ
บ่อนต่างๆทั้งหลายหมดนะมันไม่เรื่องยากที่ท่านจะทำนะครับ
ท่าน ประธานครับ นะท่าน ที่อยู่ในสภาครับท่านลองหลับตาสักนิด นะหลับตาสักนิดท่านจะเห็นอะไรครับ
มันมืดสนิทไปหมดนะฮะจริงไหมครับ ประเทศไทยตอนนี้มันมืดมิดสนิท
ไม่รู้จะไปแก้ไขปัญหายังไงแล้วที่ท่านสุธินคลังแสงอภิปรายเมื่อเช้า
เพื่ออธิบายญัตติของท่านผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยนะครับโอ้โหมันเยอะแยะมหาศาลนะครับ
ที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขที่ดำเนินการซึ่งเป็นหน้าที่ของท่านนายกนั่นแหละนะ
ผมพูดคนเดียวนะฮะเพราะฉะนั้น ผมขอสรุปนะฮะ
จากข้อที่จริงพยานหลักฐานที่ผมกราบเรียนท่านประธานนะครับ
ผ่านไปท่านนายกนะครับทั้งหมดในวาระนี้ผมเชื่อได้ว่านะครับ
ท่านนายกตรีท่านประวิตรรองนายกตรีท่านพงษ์รัฐมนตรีมหาดไทยนะครับ
บริหารราชการแผ่นดินล้มเหลวผิดพลาดบกพร่อง
ไร้ประสิทธิภาพ ไร้ภูมิปัญญาไร้ความสามารถ
ไร้คุณธรรมจริยธรรมไร้จิตสำนึกความรับผิดชอบ
และไร้วุฒิภาวะท่านถึงกล้าพูดออกมา
ร้อยนายกก็ป่าบอลไม่ได้เนี่ยเพราะท่านไร้วุฒิภาวะนะ
โดยที่ท่านมีพฤติการทุจริตช่อฉนเพื่อประโยชน์ของตนเองและพวกพ้อง
โดยการแต่งตั้งข้าราชการเข้าไปแสวงหาประโยชน์
ด้วยการสมคบคิดกับเจ้าของบ่อนการพนันแล้วก็ปล่อยปะละเลยให้มีบ่อนการพนัน
ที่ผิดกฎหมายในหลายพื้นที่จนเป็นเหตุให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด
เดี๋ยวเรื่องการแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับสำหรับพรรคผมก็จะมอบหมาย
ท่านเรวัตวิศนุเวชนะครับณอดีตอธิบดีกรมการแพทย์มา อภิปรายในเรื่องนี้ต่อ
นะครับมันผมเนี่ย จึงไม่สามารถที่จะให้ความไว้วางใจทั้งสามท่าน
เป็นนายกรรมตรีเป็นรองนายกรรมตรีหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ได้อีกต่อไปครับนะครับกราบขอบคุณครับท่านประธานครับ